เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีของภูมิกับโจ้
อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์นะฮะ วันนี้ถูกนำตัวไปฝากขัง
ที่ศาลเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่มามอบตัวเมื่อวานมีการสอบสวนนะฮะ ค่ะ
แล้วนี่ครับนี่คือภาพล่าสุดของวันนี้ ภูมิกับโจ้
อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่เห็นใส่แจ็คเก็ตสีดำ อ่าเพื่อไปฝากขังนะครับ ค่ะ
ก็ไปพร้อมกับอีกคนนึงที่เมื่อวานนี้ก็คุมตัวได้พร้อมกัน
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือว่าผู้กำกับการ
ภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
อีกคนนึงคือร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณารองสารวัตรปราบรามสพเมืองนครสวรรค์
วันนี้ถูกคุมตัวออกจากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
ขึ้นรถตู้เพื่อไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ฝากขังที่เรือนจำจังหวัดนครสวรรค์
เรือนจำนครสวรรค์นะฮะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง ใช่ค่ะ
เป็นสองคนล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ห้าคนก็ถูกนำตัวไปฝากขังเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็นสองคนสุดท้ายที่ควบคุมตัวได้ ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้
ก็เป็นเจ็ดคนเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะก่อนหน้านี้ตอนเช้าเช้าเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไล่กันอีกทีนะครับ ก็พาตัวไปทำแผนชี้จุดต่าง
ในห้องที่เกิดเหตุตามคลิป ที่ปรากฏกันนะครับที่เอาถุงไปคลุมศีรษะผู้ต้องหาคดียาเสพติด
สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตนะครับ ภูมิกับโจ้เนี่ย เสื้อแขนยาวสีดำนะฮะ
หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้า คือวันนี้เนี่ยจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวบอกว่า
ดูท่าทางอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ถูกคุมตัวได้ก็ถูกสอบปากคำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับ
คือคุมตัวได้เนี่ยไปมอบตัวที่ชนบุรีพามากองปราบแถลงข่าวที่กรุงเทพ
แล้วก็พามาที่นครสวรรค์นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ทาง
ภูมิกับโจ้ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ คือมีรายงานข่าวว่าทางทนายความก็มาขอความร่วมมือ
บอกว่าอย่าเพิ่งไปพูดอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
หลังจากเมื่อวานนี้แถลงข่าวไปแล้ว ผ่านทางการใช้โทรศัพท์
มาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับพันตำรวจเอกทิติสันนะครับ
ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่น
ให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
หรือโดยการกระทำทารุณโหดร้าย ซึ่งตัวของพันตำรวจเอกทิติสันให้การปฏิเสธในทุกข้อหานะฮะ
ปฏิเสธในทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับ แต่ว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยในคำร้องฝากขัง
ได้ขอคัดค้างการประกันตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิต
และเป็นคดีอุกชกันสะเทือนขวัญ และทั้งหมด รวมเจ็ดคนเนี่ยนะครับเป็นอดีตตำรวจ
หากได้รับการประกันตัวออกไปเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วส่งผลกระทบต่อรูปคดี
ตำรวจขอยื่นคำร้องฝากขังครั้งที่หนึ่งนะครับกำหนดเวลาสิบสองวันคือตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงเจ็ดกันยายน
เนื่องจากกระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น ก็เลยขออนุมัติศาล ขออนุญาตศาลให้ฝากขังเอาไว้ในเรือนจำก่อน
ซึ่งศาลก็พิจารณาคำร้อง แล้วก็เหตุจำเป็นในการฝากขังแล้วและอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้องนะครับ
ไม่มีญาติของผู้ต้องหาทั้งสองคนในวันนี้มาขอประกันตัวนะฮะ
ทั้งในชั้นพนักงานสอบสวนหรือว่าในชั้นศาลนะครับ
ไม่มีญาติของพันธมตเอกทิติสันหรือว่าภูมิกับโจ้
แล้วก็ร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยมาขอประกันตัว
เจ้าหน้าที่รัชธรรมก็มาคุมตัวไปเลยนะครับ
คุมขังที่เรือนจำจังหวัดนครสวรรค์
นี่ฮะนี่รถเรือนจำก็มาคุมตัวไปนะครับ
ภูมิกับโจ้รวมทั้ง กลุ่มตำรวจรวมเจ็ดนายเนี่ย
ที่อยู่ในห้องบ้านกาแฟในสพมนครสวรรค
เป็นห้องสืบสวนของชุดปราบรามยาเสพติด
แล้วก็ไปทำร้ายผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเสียชีวิต
ตอนนี้ถูกฝากขัง อยู่ที่ศาลจังหวัดที่เรือนจำจังหวัดนครสวรรค์ทั้งหมดนะครับ
เจ็ดคนนี้อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
กระบวนการพิจารณาคดีจากนี้ไปเนี่ย
และประพฤติมิชอบภาคหกที่จังหวัดพิศนุโลก
เพราะทั้งเจ็ดคนเป็นข้าราชการตำรวจ
การกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่

ร้ายแรงเพราะฉะนั้นจะขึ้นสารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบภาคหกซึ่งอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่รับผิดชอบดูแลคดีนี้ วันนี้ก็มาประชุมติดตามคดีเพิ่มเติมที่
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
พลตำรวจเอกสุชาติบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวน
จะพิจารณาออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหลายคน นะแต่สิ่งสำคัญต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ย ค่ะ
พฤติการของการก่อเหตุมีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนกับเจ็ดคนนี้
ในคดีที่เกิดขึ้น แล้วมีการร่วมกันทำผิดในรูปแบบใดบ้าง
ซึ่งตอนนี้ได้เรียกชุดปราบรามยาเสพติดศูนย์ห้าก็คือชุดที่อยู่ในห้องเนี่ยฮะ
ห้องกาแฟตรงเนี้ย ซึ่งเป็นชุดปราบรามยาเสพติดของสพมนครสวรรค์มาสอบปากคำแล้ว
เนื่องจากก่อนหน้านี้คณะทำงานเนี่ยไปตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มตัวนายมาวินผู้ตาย
แล้วพบว่ามีหลักฐานในการล่อซื้อเป็นธนบัตร ที่มีการล่อซื้อยาเสพติด
ซึ่งชุดจับกลุ่มไม่ได้มีแค่เจ็ดคนนี้เท่านั้น

อาจจะมีมากกว่าเจ็ด
ตอนนี้ยังยังไม่ชัดเจนเพราะว่ามันมีพฤติการที่มันเป็นการกระทำผิดที่
ตามที่เขากล่าวอ้างในกับสื่อที่ในกองปราบนะครับ
ในเรื่องการล่อซื้อยาเสพติด
มีหลักฐานที่ ยืนยันได้ว่ามีการล่อซื้อจริง มีประจำวัน
ตอนนี้เราเจ้าที่ต้องสอบสวนรวบรวมพยาฐานให้แยกพฤติกรรมให้ออกว่า
แต่ละคนเนี่ยเกี่ยวขั้นตอนในขั้นตอนไหนบ้าง
ไม่ได้ถูกคุมตัวเข้าไปในห้องคุมขัง

รอต้อนรับเลยแต่ปรากฏว่าไม่ได้เข้าห้องคุมขังนะคะได้นอนที่ชั้นสอง
หลังจากนั้นหกโมงห้าสิบนาทีช่วงเช้าค่ะตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบัญชาการตำรวจภูธรนครสวรรค์ก็คุมตัวทั้งคู่
ออกมาจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ

ใช่ค่ะจุดเกิดเหตุก็คือห้องปฏิบัติการชุดปรับรามยาเสพติดที่สพฝั่งตรงข้ามนั่นแหละค่ะ
คือกองบัญชาการกับสพอยู่ตรงข้ามกันไปสอบที่กองบังคับการก่อน
แล้วก็ข้ามมาที่สพนครสวรรค์เพื่อมาชี้จุด

คือจุดห้องนั้นก็คือห้องในภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ใช่ค่ะที่เขาแฮชแท็กกันว่าห้องเชื่อดห้องอะไรนั่นแหละ
ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้ตอบคำถามอะไรกับสื่อมวลชนเลย
จังหวะที่ถูกคุมตัวขึ้นรถเพื่อข้ามไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ
อย่างที่เห็นว่าภูมิกับโจ้เนี่ยอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเปลี่ยนเสื้อ
เมื่อคืนที่เขานั่งแถลงข่าวสวมเสื้อสีเขียว
แต่วันนี้เนี่ยใส่สีขาวนะคะแล้วก็สวมแจ็คเก็ตสีดำคลุมไว้
กางเกงใส่ตัวเดิมแล้วก็ใส่หมวกปิดบังใบหน้าเอาไว้ด้วย
หลายคนถามเยอะว่าเอ๊ะใช่โจ้คนเดิมหรือเปล่า
คนถามกันเยอะว่าเปลี่ยนตัวสลับตัวกันเมื่อคืนหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นที่แถลงที่กองปราบเนี่ยบอกโอ้โหทำไมดูแขนเล็กเหลือเกิน
ดูผอมเหลือเกินนี่ฮะแต่ก็เนี่ยก็คงก็คงใช่นั่นแหละใช่ไหม
ก็คงใช่นั่นแหละค่ะคือรองพบตรอุตส่าห์ลงไปสอบปากคำเอง
ก็ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วล่ะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
แต่คนอาจจะว่าเออทำไมดูปกติเห็นจากภาพถงภาพถ่ายหรือว่า
รูปที่เคยเจอก่อนหน้านี้ก็ดูแบบมีน้ำมีนวลดูตัวสูง
อวบอิ่มหน้าตาเปล่งปลั่งใช่ไหม แต่ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกว่า
ท่าทางอิดโรยโดยชัดเจนเลยแล้วก็เสื้อสีเขียวเมื่อสักครู่นี้
เห็นแว๊บที่เขาใส่เมื่อคืนเนี่ยคลุมเอาไว้ที่มือที่ตอนนี้
ใส่กุญแจมือแล้วนะคะอ๋อเหรอฮะเมื่อคืนเนี่ยที่แถลงข่าวหลายคนก็ทักทวงว่า
เอ๊ะทำไมเขาไม่ถูกใส่กุญแจมือนะใส่เป็นเหมือนสายเคเบิ้ลรัด
แต่ว่าวันนี้ที่ไปชี้จุดเนี่ยก็ใส่กุญแจมือแล้ว

ซึ่งช่วงที่ชี้จุดเนี่ยใช้เวลาแค่สิบนาทีนะคะ
แล้วก็ตำรวจไม่อนุญาตให้สื่อเข้าไปถ่ายภาพบรรยากาศ
หลังจากผ่านไปสิบนาทีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวทั้งคู่

ซึ่งช่วงลงจากรถก็ไม่มีใครยอมตอบคำถามอะไรสื่ออีกอยู่ดีนะคะ

เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเวลามีขดงคดีสำคัญอะไรเนี่ย
สื่อมวลชนก็จะไปถ่ายภาพ
ไปดูการชี้จุดการทำแผนของผู้ต้องหาแต่นี่ฮะ
ก็จะกันพื้นที่เอาไว้นะครับ ก็ไม่ให้เข้าอะนะคะ
ที่มีสายรัดเอาไว้กันพื้นที่เอาไว้เนี่ยข้างในนั่นแหละ
คือกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นแล้วก็ด้านในก็คือบ้านกาแฟ
เขาเรียกว่าบ้านกาแฟเนี่ยฮะเมื่อก่อนเป็นร้านขายกาแฟ
แล้วเขาปรับปรุงเป็นห้องสืบสวนห้องทำงานของชุด
ปฏิบัติการยาเสพติดศูนย์ห้าของสพเมืองนครสวรรค์
ใช่ค่ะครับแล้วก็หลังจากที่ชี้จุดเสร็จก็
นำทั้งคู่กลับไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งจังหวะที่นำตัวขึ้นรถตู้สื่อก็พยายามถามแหละอืม

แต่สังเกตได้ว่าทางอดีตผู้อำกับโจ้เนี่ย
ท่าทางเคร่งเครียดแล้วก็มีท่าทีอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ

พี่โต้อยากพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมครับผม อยากขอโทษอะไรหน่อยไหมพี่ พี่โต้ยืนยันหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าไม่ตั้งใจทำทำไมหลบหนี

นี่ค่ะหลังจากที่กลับเข้ามาที่กรรมบัญชาการแล้วเนี่ยนะคะก็ถูกสอบปรักษณ์ต่ออย่างต่อเนื่องนะคะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีการเปลี่ยนกำลังตำรวจเฝ้าการสอบสวนทั้งด้านหน้าอาคารแล้วก็ห้องสอบสวนชั้นสามอย่างเข้มงวดด้วยจนกระทั่งคนตำรวจเอกสุชาติธีรัสสวรรค์รอมผู้บัญชาการตำรวจ
พ่อทั้งแม่แล้วก็แฟนสาวรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตก็คือนายมาวินด้วยจะสอบให้ครบ
ซึ่งที่สอบไปเนี่ยก็ถือว่าทุกคนให้การเป็นประโยชน์ต่อคดีนะคะ
ส่วนการสอบปากคำทั้งอดีตผู้อำกับโจ้แล้วก็อดีตผู้กองธรณินเนี่ย
ที่รองพบตรสอบไปเมื่อคืนนี้ห้าชั่วโมงกว่า
รองพบตรก็บอกว่าคำตอบที่ได้ก็เหมือนกับที่เขาแถลงข่าวนั่นแหละ
เหมือนที่โฟนอินแถลงข่าวว่าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เรียกรับเงิน
ซึ่งถ้าดูจากในคลิปที่ตำรวจมีเนี่ยคลิปตัวเต็มที่ว่าเป็นการทรมานนายมาวินจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่ามีการพูดจาในเชิงเรียกรับผลประโยชน์
อันนี้รองพบตรบอกมานะแล้วก็การสอบพยานเองก็ยังไม่เจอประเด็นนี้
ตรวจสอบในคลิปก็ยังไม่ได้แตกต่างจากที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์
แต่รองพบตรบอกว่าก็ไม่ได้จะนิ่งเฉยแค่นี้นะไม่ใช่ว่าไม่เจอแล้วจะหยุด
ก็จะขยายผลต่อไปเพราะประเด็นนี้เนี่ยมันเป็นที่ค้างคาใจอยู่ของประชาชนและสังคม
ส่วนในข้อเท็จจริงเนี่ยจะไปกล่าวหาหรือยัดเยียดข้อกล่าวหาทันที

ส่วนกรณีที่อดีตผู้อำกับโจ้ออกมายืดอกบอกว่าผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ลูกน้องห้ามผมแล้วแต่ผมไม่ฟังผมสั่งลูกน้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
เรื่องนี้รองผบตรบอกว่าตรวจสอบคลิปเสียงแล้วเสียงช่วงนี้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าต่อให้อดีตภูมิกับโจ้จะพูดจาแบบนั้น
มันก็ไม่ได้หมายความว่าการที่ลูกน้องไปห้ามจะช่วยบรรเทาโทษลูกน้องได้
ไม่ได้หมายความว่าอดีตผู้กำกับโจ้จะสามารถรับผิดคนเดียวได้
เพราะว่าจากคลิปแล้วเนี่ยมันคือการร่วมด้วยช่วยกัน
แล้วการใช้ถุงคลุมศีรษะเนี่ยยังไงก็เล็งเห็นผลอยู่แล้ว
แล้วก็เคยมีดีกาความผิดแบบนี้มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
รองพบตรก็อยากจะย้ำว่าไม่ได้มีการช่วยเหลือนะ
สำหรับกรณีอดีตผู้กำกับโจ้ที่สังคมสงสัยหรือตั้งข้อสังเกตกัน

ตอนนี้ตำรวจเองเนี่ยมีข้อมูลรถทุกคันที่ใช้ในการหลบหนีแล้วด้วยนะ
หรือไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้พาหลบหนีในระหว่างการจับกลุ่ม

อยากให้ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการและองค์กรตำรวจ
ขออย่านำพฤติกรรมของคนคนเดียวมาเหมารวมค่ะ
ไม่มีไม่มีเหตุอะไรที่จะไปทำให้เบา นะครับ
ขอให้เชื่อมั่นว่า จากคลิปนะครับ

ยังไงก็ โอกาสที่จะ เบาลงมันไม่มันไม่มีอยู่แล้ว
เพราะว่ามันฟ้องด้วยด้วยภาพ
คือไม่มีคำว่าเรียกเงินเรียกเงิน
ถ้าได้ยินก็คงไม่ใช่ผมคนเดียวมั้ง
ลองลองช่วยหาหน่อยเพราะเราก็พยายามเก็บรายละเอียดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะมา เพิกเฉยเพื่อช่วยกันในองค์กรเดียวกัน

ขอยืนยันว่า ต่อให้เจตนาอยากจะช่วยก็ช่วยไม่ได้
มันจะติดคุกไปด้วยพร้อมกันทั้งคณะ

คือ มีสื่อและประชาชนก็เคลือบแคลงสงสัยเหมือนกับว่า
จะเป็นการช่วยกันพูดตัดบทไปไม่ใช่นะครับ
ท่านลองคิดเป็นพนักงานสวน

ท่านคิดว่าการ ปล่อยให้ผู้ต้องหามาพูดอย่างเงี้ย

มันจะเป็นประเด็นในการต่อสู้ในคดีในชั้นศาลยังไง

ก็หาหาพยานหลักฐานเต็มที่แล้วบอกให้ให้สื่อช่วยหน่อยหรือเปล่านะคะ

คือก็บอกว่าได้ฟังจากครกจากคลิปอะไรแล้วเนี่ย
เรื่องรีดเงินในคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้ยิน

ก็ทางตัวพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันเองเนี่ยเขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานะวันนี้ ค่ะ
การแถลงข่าวเมื่อวานก็พูดลักษณะในเชิงภาคเศษ
นะครับก็คือรับในบางเรื่อง
คือพฤติกรรมเนี่ยยอมรับว่าทำจริง อ่า แต่ไม่ได้มีเจตนา
เป็นการทำเพื่อจะจัดการเรื่องของการปราบยาเสพติดอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวท่านอยู่กับไทยรัฐนิวโชว์ไปยาว
เพราะว่าจะมีคนที่เขาจะมาพูดถึงเรื่องของแง่มุมต่าง
เกี่ยวกับรูปคดีตรงนี้อืมหรือคนที่เขาบอกโอ้โห
เคยเจอแบบนี้มาเลยเราก็ไปเจอมานะฮะ แต่ว่าดูตรงนี้ก่อน ค่ะ
ความเคลื่อนไหวทางด้านของตัวของผู้ต้องหาในวันนี้ก่อน ครับ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางด้านคดีเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนเขาจะโอนสำนวนทั้งหมดเนี่ย
ให้กับกองบังคับการปราบรามให้ส่วนกลางเป็นคนดำเนินคดีตามกฎหมาย
ยาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหกที่พิศนุโลก เพราะเหตุผลนะคะครับ
เพราะเป็นข้าราชการที่กระทำผิดกฎหมายอาญาร้ายแรง
เขาว่าแบบนี้นะคะ อืม ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวย้อนไปดูเมื่อคืนนี้หน่อยนะครับ
พอแถลงข่าวที่กองปราบรามเสร็จเนี่ย พันตำรวจเอกทิติสัน
หรือว่าภูมิกับโจ้ ถูกส่งตัวมาที่จังหวัดนครสวรรค์
พร้อมกับร้อยตำรวจโทธรณินด้วยนะฮะ ซึ่งระหว่างที่คุมตัวลงจากรถตู้
มายังห้องสอบสวนเนี่ย ผู้สื่อข่าวของเราที่อยู่ที่นั่นบอกว่า
สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจน ร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ย
คือถึงขั้นน้ำตาคลอมาเลยนะครับ แล้วบอกกับสื่อมวลชนบอกอยากขอความเป็นธรรม
อะไรนะ อยากขอความเป็นธรรมไหมคะ
ความเป็นธรรมครับ ค่ะ ทำไมถึงขอความเป็นธรรมครับพี่
คือเราก็อยากรู้แหละว่าขอความเป็นธรรมในเรื่องไหน
ยังไงแต่เขาก็ไม่ได้ตอบนะ เสียงคุณภูริพัฒน์ตะโกนถามบอก
ทำไมถึงอยากขอความเป็นธรรมแต่จังหวะถูกดึงตัวเดินเข้าไปพอดี
ก็เลยไม่ทันได้ยินคำตอบ คือบางคนก็บอกว่า ดับโบ้ใช่ไหม
ที่ถูกคุมตัวก่อนหน้านี้ในชุดห้าคนแรก ตอนจะถูกนำตัวไปฝากขังบอก ใช่ค่ะ
เดี๋ยวความจริงจะปรากฏ มีตำรวจอีกคนนึงบอกว่า ใช่
ขอความเป็นธรรมเหมือนกันอ่าเนี่ยร้อยตำรวจโทธรณินเมื่อคืนก็บอกขอความเป็นธรรม
ทุกคนขอความเป็นธรรมกันหมดเลย มาวินได้ขอความเป็นธรรมหรือเปล่า นี่นะฮะ
ใช่ไหมขณะที่ภูมิกับโจ้เมื่อวานแถลงข่าวกับผบตรบอก
ผมสั่งลูกน้องเอง ผมรับคนเดียวแต่ข้อกล่าวหาตอนนี้ที่ไปฝากขังวันนี้เนี่ย
ตามข่าวคือบอกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้เนี่ย
ภูมิกับโจ้ตอนที่ถูกนำตัวมาที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับที่สพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
มาถึงก็ สักตีหนึ่งสิบแปดนาที ร้อยตำรวจโทธรณีเนี่ยมาถึงก่อนนะ ค่ะ
ภูมิกับโจ้มาถึงเนี่ยนี่คือภาพเมื่อคืนนะครับ
เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขาสั้นนะมาจากกองปราบรามที่แถลงข่าว
หมวกสวมหน้ากากอนามัยมาถูกใส่กุญแจมือ เดินขึ้นมาบนโรงพัก นะ
ตอนนั้นก็ได้พูดกับสื่อมวลชนนะครับ ยืนยันว่ามีเจตนาเพื่อทำงาน
ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายใครเรื่องราวที่พูดออกไปทุกอย่าง
ยืนยันว่าเป็นความจริงพูดจริงทุกอย่างไม่ได้โกหก
จากนั้นก็ถูกคุมตัวเข้าห้องสอบสวนทันทีนี่ตรงนี้ฮะ
ตัวของ ภูมิกับโจ้เนี่ยตอนที่ถูกคุมตัวมาที่สพเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือก็ดูท่าทางก็ยังไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากนัก
ไม่เหมือนกับเช้าวันนี้นะ แล้วก็พูดสั้นกับสื่อมวลชนเนี่ยฮะ

พูดความจริงทุกอย่างหลังจากนั้นก็ถูกคุมตัวเข้าไปเข้าห้องสอบสวนนะครับ
เมื่อคืนรองพบตรก็มาสอบอยู่สักสิบนาทีนะ ก็มีออกมาเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นนะครับ
แล้วก็สอบกันอีกนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ตอนที่ถูกคุมตัวออกมาเนี่ยเข้าไปสังเกตเห็นว่า
จับมือกับตำรวจนอกเครื่องแบบนายหนึ่งที่ยืนอยู่ที่หน้าห้องสอบสวน
แล้วก็ได้พูดจาอะไรกันบางอย่างนะครับ ไม่ใช่ภาพนี้นะฮะ

ก็อาจจะรู้จักเจอเจอกันอยู่แล้วก็เลยมีการทักทายกันก็เป็นได้

พูดคุยกันแป๊บเดียวพยักหน้าอยู่ประมาณสองถึงสามทีนี่ค่ะ
แล้วก็หันกลับมาคุยกันอีกนิดหน่อยสายหน้า สายหน้านะคะ
ช่วงออกมาเข้าห้องน้ำ ระหว่างถูกสอบเมื่อคืน
นี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็ยังมีตำรวจทำความเคารพอยู่นะ
ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะทำความเคารพคนไหนอะไรยังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะในนั้นก็ตำรวจหมดอะใช่ไหมผู้ต้องหาก็เป็นตอนนี้เป็นอดีตตำรวจ
ถูกให้ออกจากราชการแล้ว เผื่อท่านผู้ชมเอ๊ะทำไมยังเรียกผู้กำกับโจ้อะไรกันอยู่ค่ะ
คือ ตาม ภาษาติดตัว หรือสิ่งที่เป็น ชื่อเรียก ติดตัว คือคนรู้จักเขาในชื่อนี้
แล้วก็เรียกเขาด้วยชื่อนี้คือพอพูดภูมิกับโจ้ปุ๊บทุกคนก็จะรู้ว่าอ๋อหมายถึงคนนี้
แต่ก็ สถานะคือผู้ต้องหาค่ะ ถ้าสถานะก็ไม่ได้เป็นตำรวจแล้ว อ่า
ถูกให้ออกจากราชการและถูกแจ้งข้อหานักด้วย ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำแล้วใช่ค่ะ
ช่วงฝากขัง นี่ฮะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวเนี่ย
ถามภูมิกับโจ้ บอกว่ามีอะไรอยากฝากบอกถึงคนที่ปล่อยคลิปหน่อยไหม ค่ะ
โอ้โหช็อตเด็ดเลยล่ะตรงเนี้ย โอ้เดี๋ยวฟังนะฮะ
อยากจะบอกอะไรคนที่ปล่อยคลิปไหมพี่ บอกไม่เป็นไรผมอโหสิกรรมให้ครับ
นี่บอกไม่เป็นไรผมอโหสิกรรมให้ สองประโยคสั้นสั้นแต่โอ้โห
คนเอาไปวิเคราะห์กันลั่นโซเชียลเลยนะคะว่าหนึ่ง อโหสิกรรมให้เขาเรื่องอะไร
แล้วแล้ว ทางฝั่งนี้มีสิทธิ์อโหสิกรรมหรือหรืออะไรยังไง ไม่แน่ใจว่าอดีตภูมิกับโจ้
เข้าใจคำว่าอโหสิกรรมมากน้อยแค่ไหนจริงคำว่าอโหสิกรรมความหมายมันคืออะไรคะ
ยังไงฮะมันคือการยกโทษให้ใช่ไหมอ่าเหมือนกับเออใคร
เคยมาทำผิดต่อเราถือว่าเรายกโทษให้ละกันอโหสิกรรมให้ไม่แบบ
เลิกแล้วต่อกันอย่างนั้นใช่ไหม อ่าคืออย่างอย่างฝั่งครอบครัวของน้องมาวิน
ห้องศูนย์ห้า อันนี้ถ้าเขาจะอโหสิกรรมให้ภูมิกับโจ้เนี่ยอันนี้ได้
เขามีสิทธิ์เพราะว่าคุณทำลูกเขาตาย

แต่บางคนก็เลยบอกเอาแล้วไปอโหสิกรรมให้คนปล่อยคลิปนี่

ถ้าเขาไม่ปล่อยคลิปเนี่ยจะได้รู้ได้เห็นเรื่องนี้กันไหม
หรือผู้ตายเขาจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนี่แหละ
แต่สุดท้ายเนี่ยต้องมาตายแบบนี้เหรอ
ค่ะนี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังอีกสักทีไหม
ตอนที่นักข่าวถามนะ ว่า จะพูดอะไรถึงคนที่เขาปล่อยคลิปไหม

คือคำพูดสุดท้ายที่เราได้จากอดีตผู้กำกับโจ้
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยผบตรสั่งโอนสำนวนคดีให้กับกองปราบรับผิดชอบทั้งหมดเลย
เพื่อที่จะได้มีความเป็นกลางเพราะว่าหลายคนเองเนี่ย

คือกระแสมันแรงมากว่าโอ้โหเดี๋ยวจะมีแบ็คใหญ่เดี๋ยวจะมีใครช่วย
แล้วสุดท้ายเรื่องจะเงียบอะไรยังไงหรือเปล่า

ก็เลยงั้นโอนไปให้กองปรับเลยก็แล้วกัน

โดยมีการสั่งให้พลตำรวจเอกมนูรองพบตรนะคะ
ไปไล่ตรวจสอบประวัติตำรวจที่ทำคดียาเสพติดทั่วประเทศเลย
ไปไล่ดูให้หมดว่าใครเคยมีกรณีแบบนี้
เคยถูกร้องเรียนแบบนี้ไปสืบมาให้หมด
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนทำเอกสาร
ขอย้ายสำนวนคดีของอดีตผู้อำกับโจ้
จากสพเมืองนครสวรรค์มาให้กองปราบเป็นคนดูแลรับผิดชอบทั้งหมดแล้ว
เพราะที่ผ่านมากองปราบก็ร่วมปฏิบัติการกับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หก

แล้วก็คล่องตัวในการขยายผลไปถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ยืนยันว่าถ้าเจอใครที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมจะไม่มีการละเว้นนะคะ
ส่วนเรื่องคำให้การเนี่ยไม่ว่าผู้ต้องหาหรือผู้เกี่ยวข้องจะให้การยังไง

แต่ถ้าพยานหลักฐานมันชี้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องว่าผิดเนี่ย
ก็ต้องถูกดำเนินการอย่างเด็ดขาด
แล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ทรัพย์สินของผู้ต้องหาทั้งหมดด้วย
เพราะว่าสังคมเนี่ยสงสัยและข้องใจจริงว่า
ตำแหน่งพันธุ์ตำรวจเอกตำแหน่งผู้กำกับเนี่ย

ความร่ำรวยอันผิดปกตินี้มันมาจากไหนอย่างไรหรือเปล่า

แล้วก็สั่งให้พลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกรองพบตร.
ในฐานะกำกับดูแลงานด้านยาเสพติด
ไล่ตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับยาเสพติดทั่วประเทศ
ถ้าพบว่ามีบุคคลไหนมีประวัติหรือพฤติกรรมไม่ดีเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็จะต้องมีบทลงโทษทั้งผู้ปฏิบัติและผู้บังคับบัญชาด้วย
พบตรบอกแบบนี้นะคะว่าส่วนตัวไม่ได้รู้สึกเครียด
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกโล่งใจในการที่จับตัวแก๊งของอดีตผู้กำกับโจ้ได้
เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ในฐานะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ต้องทำอยู่แล้ว
ย้ำอีกครั้งถ้าเจอตำรวจคนไหนทำผิดกฎหมาย
จะดำเนินการอย่างแน่นอนนะคะ

ท่านรองสุชาติท่านก็ต้องไปสอบสวนต่ออยู่แล้วว่า
ในข่ายที่จะต้องถูกดำเนินคดี รวมไปถึงที่

มีประวัติถูกร้องเรียนไหมความประพฤติเป็นยังไงผลงานเป็นยังไง
มีความเหมาะสมแค่ไหนด้านบวกด้านลบ

ถ้าคนไหนเห็นว่ามีปัญหาไม่ดีหรือหรือย่อหย่อน
หรือว่าอาจจะทำให้เกิด ข้อสงสัยในการปฏิบัติหน้าที่หรือเกิดเสียหาย

เปลี่ยนตัวเรื่องความประพฤติผิดชอบชั่วดีเนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องดูแล
ทำดีก็ต้องได้ดีทำไม่ดีต้องถูกลงโทษ

เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่หลายคนได้กระแสมาว่าจับอดีตผู้กำกับโจ้ได้แล้ว
ไปจับได้ที่ลาวบ้างที่พม่าบ้างสุดท้ายเนี่ยมามอบตัวที่ชนบุรี
หลายคนรอฟังเลยนะคะสามทุ่มนี่คือเปิดทีวีกันหมดแล้ว
อยากรู้ว่าเขาจะแถลงว่ายังไง
อยากรู้ว่าเขาจะยอมรับกับพฤติกรรมในคลิปวิดีโอแบบไหน
หลายคนฟังแล้วก็รู้สึกว่านี่ดูข่าวหรือว่าดูละครกันอยู่
คนมีชื่อเสียงคนทั่วไปต่างนานาไปไล่ดูเนี่ย
เดี๋ยวไล่ฟังกันอีกสักทีแล้วกันว่าทำไมคนถึงรู้สึกว่า
นี่มันบทละครหรือว่ามันคือการแถลงข่าวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะอดีตผู้อำกับโจ้เนี่ย
ตอบทุกคำถามที่เป็นคำถามใหญ่นะ
ที่สื่อถามแล้วคนก็สงสัยเรื่องที่ว่า
คลิปที่ออกมา๑ทำจริงไหม๒รีดเงินจริงหรือเปล่า
ทำทำไมสี่ทำไมต้องเอาถุงไปคลุมหัวเขาแบบนั้น
คร่าวเขาก็ไล่ตอบทีละประเด็นว่า
เรื่องที่ทำเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจที่จะรีดเงิน
ผมไม่ได้คิดจะรีดเงินผมไม่เคยทุจริตเรื่องของการเงินเลย
ตั้งแต่ประกอบอาชีพเป็นตำรวจมา
ผมแค่ตั้งใจทำงานผมเห็นว่าตอนที่จับมาวินมาได้แล้วเนี่ย
ในมือถือเขาเนี่ยมียาอีกล็อตใหญ่ไอซ์หนึ่งกิโลกรัมยาบ้าอีกสองหมื่นเมตร
โอ้โหนี่มันเคสใหญ่อะ ผมจะปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้ เห็นภาพในมือถือ
เพราะว่ายาเสพติดมันทำลายพี่น้องชาวนครสวรรค์ผมต้องลงมาจัดการเอง ครับ
สื่อก็ถามว่าแล้วคุณจัดการด้วยวิธีซ้อมทรมานเหรอ
ผมยอมรับว่าผมผิดแต่ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขาผมตั้งใจเค้นข้อมูล
สื่อถามว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจทำไมใช้ถุงถึงหกใบมันเยอะไปไหม
แล้วก็ยังมัดมือเขาไพ่หลังด้วยครับอดีตผู้กำกับโจ้บอกว่า
ผมไม่อยากให้เขาเห็นหน้าคลุมไปใบแรกเขาก็พยายามเอามือฉีก
ผมก็ต้องคลุมเพิ่มไปอีกแล้วก็เลยต้องเอามือเขามัดไพ่หลังเอาไว้
เพราะผมไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผมนะคะ
แล้วก็ถามเรื่องประเด็นที่ว่าเอาแล้วที่เห็นว่ามีการเอาน้ำไปราดใส่นายมาวิน
ตอนที่เขาเหมือนกับหมดสติลงไปแล้วนั่นทำทำไม
ผมตกใจเพราะว่าเขาเหมือนสลบไปตอนนั้นผมก็ยังคิดเลยว่าเขาสลบจริง
หรือว่าเขาแค่แกล้งอดีตภูมิกับโจ้บอกว่าอันนี้ผมตอบจากใจเลยนะ
คิดจริงว่าเขาแค่แกล้งสลบเพราะว่าไม่อยากตอบคำถาม
ก็เลยให้ลูกน้องเอาน้ำราดเพื่อที่เขาจะได้ตื่น

ขออนุญาตให้การในชั้น อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีการครับผมผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆแล้วเจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแต่เขาเอามือมาฉีกพยายามฉีกถุงผมเลยจะเลยจะต้องมัดเขา

ครับ แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะข้อเท็จจริงเป็นไงคะ ไม่มีเสียงนี่แน่นอนครับ ผมสาบานกับพระพระที่ข้อให้คอได้เลยครับ ไม่มี
ชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ
ผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจ
มันทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ย
เขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับ

เสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ยพอดีคุยกับแฟนเขาเนี่ย
เขามีการเสพยาแต่ละวันประมาณเยอะจริงครับ
แล้วก็เขาก็ไม่ได้นอนนอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยครับ
ก็เลย คาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจากจากจากการเสพยาครับ
ผมนึกว่าสลบก็เลยต้องเอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับ
เอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วพอเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่น
ก็เลยเอาน้ำ เพื่อให้เขาตื่นนะครับ
เราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก

ก็เคยคิดว่าน้องเขาแค่น็อกแค่เหมือนสลบไปหรืออะไร
หรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลยด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ อันนี้คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะว่า โอ้โหเป็นถึงอดีตผู้กำกับคือเป็นดำรงตำแหน่งถึงผู้กำกับอะ การเอาถุงคลุมหัวเนี่ย คนจะแค่น็อกเฉยๆมันจะไม่อันตรายถึงชีวิตอันนี้จริงหรือเปล่ามันไม่สามารถ ครับ อ่า
การหรือเล็งเห็นผลได้เลยหรือ คนก็ถามหากันเยอะ แล้วคนก็ถามด้วยว่า แล้วถ้าบริสุทธิ์ใจอะถอดกล้องวงจรปิดทำไม ปกปิดทำไม เรื่องนี้เนี่ยอดีตผู้กำกับก็ให้คำตอบไป
ว่าที่ต้องถอดกล้องวงจรปิดออกเพราะว่าผมเองอายุยังน้อย
ผมเองก็ช็อกก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ผมก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วกล้องในห้องมันก็เสียพอดี
ก็เลยถอดออกค่ะนี่คือสิ่งที่ได้นะคะคำตอบนะ
อดีตผู้กำกับยังบอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ได้มีการพูดคุยกับครอบครัวของนายมาวินผู้เสียชีวิต
แล้วก็ที่เขาบอกว่ามอบเงินช่วยเหลือค่างานศพไปสามหมื่นบาท
แต่เรื่องยัดเงินให้พ่อห้าล้านอะไรเนี่ยเพื่อปิดปากเนี่ย

สื่อก็ถามว่าแล้วเรื่องที่มันมีประเด็นว่า
มีทนายเอาคลิปไปขู่รีดเงินผู้อำกับโจ้ยี่สิบล้านเรื่องนี้จริงไหม

ภูมิกับก็บอกว่าไม่จริงไม่มีทนายคนไหนมาตบทรัพย์เลย
สินของผมที่มีเนี่ยผมมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นรถยี่สิบเก้าคันเกือบสองร้อยล้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย

รับว่าสิ่งที่ผมทำไม่ถูกต้อง
ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวผมเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
ผมเป็นคนสั่งให้ลูกน้องทำเองลูกน้องห้ามผมแล้ว
แต่ผมสั่งไปลูกน้องก็ต้องทำตาม
ผมแค่ตั้งใจทำงานไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ใครเสียชีวิต
ผมต้องการทำลายยาเสพติดที่ทำร้ายพี่น้องประชาชนชาวนครสวรรค์
ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน
ที่เขาบอกว่าผมสาบานกับพระที่ห้อยคอเลย
หลายคนก็ทักอีกเหมือนกันว่าแต่ไม่เห็นอดีตภูมิกับใส่พระนะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าหมายถึงพระไหนนะคะ

ผมขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวและไม่มีเจตนาที่จะฆ่า
ขอโทษไปยังพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตขอโทษประชาชน
และขอโทษสำนักงานตำรวจแห่งชาติและข้าราชการตำรวจทุกนายด้วย
ยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับอันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ เมื่อวานใช้เวลาแถลงอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ค่ะ
ออนไลน์นี่ร้อนเป็นไฟ ร้อนระอุจริงจริงคือจริงจริงอะ
ร้อนมาตั้งแต่คลิปออกแล้วแต่พอแถลงมาปุ๊บอีกแฮชแท็กเด้งตามขึ้นมาทันทีเลย
เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยมาเลยนะฮะ แฮชแท็กภูมิกับโจ้เนี่ยมาแน่นอน
แท็กนี้เนี่ยมาตั้งแต่เริ่มคลิปออกแล้วแต่แฮชแท็กข้างบนที่แซงขึ้นมาเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อวานเลยค่ะ บอกอีโจ้เลิกอะไรเนี่ย อ่านี่นะครับ เลิกต่อจุดจุดจุด
คือเอาเป็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ไม่เชื่อคำรับสารภาพคำสารภาพของอดีตภูมิกับโจ้
หลายคนก็มองว่าโอ้โหคำพูดของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเหมือนกับถูกเซ็ตมาแล้ว
อืมถูกเตรียมมาแล้วเขียนบทมาแล้วว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะ
เพื่อจะให้แบบโอ้โหจากผู้ร้ายกลายเป็นคนดีนะทำให้ดูแล้วน่าสงสาร
ดูแล้วเป็นคนตั้งใจทำงาน เบี่ยงเบนประเด็นไปจนถึงที่แบบโอ้โห
ไปสู้ในชั้นศาลเลยด้วยหรือเปล่าว่าโอ้นี่เขาปฏิบัติหน้าที่นะ
แต่มันพลั้งไป มันพลาดมือมันหนักมือไปอะไรอย่างเงี้ยนะ คือโอ้โห เขาไม่ได้ เจตนา อะค่ะ
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับเอาคนในแวดวงบันเทิงนะฮะปาเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
นี่โพสต์เลยฮะอ่าขอดูนี่ สองบรรทัดสั้นเท่านั้นแหละค่ะ
เปิดดูข่าวทำไมได้ดูละคร หรือว่าสัญญาณมันแทรกอะไรที่ทีวีบ้านปาเต็ดหรือเปล่า เออนั่นน่ะสิ แต่
เวลาสามทุ่มมันเป็นเวลาละครไง อ๋อแต่น่าจะดูข่าวนั่นแหละ
จากนั้นปาเต็ดโพสต์ต่อครับ บอกอย่าด้อยค่าคำว่าอโหสิกรรม
นี่ไงบอกแล้วคำนี้ยังไงก็เป็นประเด็น นี่แสดงว่าเป็นตอนที่ไปถึงนครสวรรค์แล้ว
ที่บอกว่าอยากพูดอะไรกับคนที่เอาคลิปมาปล่อย ไม่เป็นไรครับ
ผมอโหสิกรรมให้ ปาเต็ดบอกอย่าด้อยค่าคำว่าอโหสิกรรม
คุณแดง สัลยาสุขานิวัฒน์นะครับผู้เขียนบทละครโทรทัศน์ชื่อดังนะฮะ
นี่คนเขียนบทเลยนะ นี่ฮะ โพสต์เลยครับ
บอกสมาชิกสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์อย่าเขียนบทอย่างนี้
จากระยะเวลาแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีการแถลงข่าวนะ
หรืออาจจะดูซีรีส์อะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าท่านหมายถึงใครนะ มีการโพสต์เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะขณะเดียวกันก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะ
คือบางคนก็คอมเมนต์บอกโอ้โหเขียนบทไม่ถูก
แยกไม่ออกอันไหนจริงอันไหนไม่จริง
นี่ค่ะคุณกูเอกสิทธิ์ตระกูลเกษมศุกร์
เป็นภูมิกับชื่อดังนะฮะ โพสต์ในอินสตาแกรม บอกเขียนบทได้ดี ผู้กำกับก็มาค่ะ
แยกย้ายทุกอย่างเหมือนเดิมนี่ฮะแล้วก็
ละครเรื่องเดียวกันหรือเปล่าคะ ไม่รู้ดูเรื่องไหน
แล้วก็มีแคปชั่นบอกสนุกกว่าละครอีก อุ้ย
อืมนี่นะฮะหมิวซีรินพัฒน์นี่เป็นดาราดัง
ใช่ค่ะน้องหมิวอดีตดาราช่องเจ็ดนะคะ
ทวิตข้อความนะครับนี่บอกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ตำรวจตั้งโต๊ะแถลงให้พื้นที่ผู้กระทำผิด แถมปกป้องอีก

แล้วก็ทวิตต่อนะครับบอกมองมาจากดาวพลูโตแบบไม่ใส่แว่นสายตา
ยังดูออกเลยนะคะว่า เนี่ยฮะตามหน้าจอก็ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้หน่อยกันแล้วกัน
ก็เป็นลักษณะของการแสดงความคิดเห็นออกมานะครับทุกผู้ชมครับหลังจากการแถลงข่าว
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่สพเมืองนครสวรรค์เนี่ยชุดปราบรามยาเสพติดเขาจับกลุ่มตัวมา
สุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะถูกรีดทรัพย์อะไรตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยจนถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ย
ทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยเป็นคนเปิดเผยเป็นคนแรก แต่ตอนนั้นเปิดเผยทางข้อความก่อน อีก อ่า อีกไม่กี่วันต่อมาทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคืนวันเสาร์ อืม
ประชาชนเปิดเผยคลิปเลยอ๋อแล้ว
ก็มีการเปิดเผยพูดต่อลักษณะประมาณว่า เนี่ยที่ต้องเปิดเผยคลิปเพราะว่าตำรวจชั้นผู้น้อยมาร้องทนายตั้มเอาคลิปมาให้ความจริง
คลิปเนี่ยให้กับบุคคลคนนึงไปก่อนแล้ว ไม่เปิดเผยคลิปสักที เหมือนกับมีการ แต่ว่า อ๋อ

ถูกจับแล้วเนี่ยยังโพสต์บอกว่าใครช่วยถามหน่อย
ว่ามีการเรียกเงินรีดเงินยี่สิบล้านอะไรยังไงไหม
นี่นะฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับทนายเดชา วันนี้ไปที่
สอนอโคครามนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่โพสต์เอาไว้
บอกว่าจะไปแจ้งความทนายตั้มเนี่ยวันนี้ไปนะฮะ
นี่คือภาพวันนี้นะครับ ทนายเดชาเนี่ย ไปแจ้งความเอาผิดกับทนายตั้ม
บอกว่าไอ้การโพสต์ต่างการให้ข้อมูลต่างเนี่ย
มันเข้าข่ายลักษณะหมินประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ด้วย
นี่นะฮะแล้วบอกเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะมีไป ฟ้องยังสภาทนายความต่อ
ใช่เรื่องของมารยาทในการทำงานในฐานะทนายอะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องฟังทั้งสองคนเนี่ยนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่สองทนายนี้นะครับ

ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปสอบถามเพิ่มเติมจากทนายเดชาหน่อยนะครับ
นายเดชากิติวิทยานันท์นะฮะทั้งเรื่องคดีของภูมิกับโจ้ด้วย

ที่ไปแจ้งความกับทนายตั้มด้วยเนี่ยนะฮะสวัสดีครับทนายเดชาครับ

ครับทนายเดชาเอาเรื่องคดีของภูมิกับโจ้ก่อน
นายเดชาเป็นคนเปิดข้อมูลเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
พอมาถึงณขณะนี้แล้วเนี่ยในส่วนของทนายเดชาต้องไปตามอะไรต่ออะไรยังไงไหมครับ
คือจริงแล้วผมเปิดแล้วก็จบแล้วไม่มีหน้าที่จะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ

มีคนอื่นเขาปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็อยู่ที่ว่ากระบวนการจะว่ายังไงก็ว่ากันไป

แล้ววันนี้ยังไงถึงไปแจ้งความทนายตั้มเนี่ยฮะ
ก็อย่างที่ทราบข่าวคือบอกว่าเขาไปกล่าวหาเขาไปพาดพิง
แต่อีกฝั่งหนึ่งทนายตั้มเขาบอกเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยทนายเดชา
ครับไอ้ที่เขาโพสต์ไม่ได้เอ่ยชื่อนะฮะ
แต่ว่ามันมีที่ไอ้ข้อความที่มีทนายคลายทุกข์รับคลิปมาแล้วนะครับ
แล้วก็ไป เอาไปต่อรองกับภูมิกับโจ้นะนะครับ
เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่ยอมเอาคลิปมาปล่อยเนี่ย
อันนี้ทนายตั้มเนี่ยก็ส่งไปยังทนายความคนอื่น
ซึ่งเขายอมรับสารภาพในรายการที่ช่องเก้าคุณทนายไปแล้วนะครับ
แล้วมันก็ไปตกอยู่กับสื่อมวลชนเยอะแยะมากมาย
จนชื่อเสียงผมเสียหายว่าเป็นคนตบทรัพย์ยี่สิบล้านเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องดำเนินคดีเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผมครับครับครับ
นายตั้มบอกว่า เอาถ้าเกิดว่าจะแจ้งความฟ้องร้องเป็นคดีจริงเนี่ย
ทำไมไปยื่นตรงต่อสารเลยมันเร็วกว่า
จะได้มีจะได้รู้กันเร็วว่าตกลงใครผิดใครถูกอะไรยังไง

ครับคือการไปแจ้งความที่สอนอเนี่ยมันเร็วครับ

เตรียมเตรียมไปรับทราบข้อกล่าวหานี่แหละครับที่โรงพักอะนะแต่ถ้า

เร็วกว่าเยอะครับลองถามตำรวจดูถามอายการดูนะ

เดี๋ยวผมจะโทรมาแจ้งเลยว่าทนายสิทธาจะต้องไปรับทราบข้อหาเมื่อไหร่นะครับ

ทนายเดชาคะความตั้งใจในการฟ้องร้องอันนี้คือตั้งใจไปถึงจุดไหนเลยคะ
ก็ให้ไปถึงคุกตารางไปเลยครับนะ
ให้ติดคุกติดตารางได้ยิ่งดีเลยถ้าสมมุติเขาทำผิดนะนะครับ

สุดท้ายครับทนายเดชามีอะไรฝากถึงทนายตั้มหน่อยไหมฮะ
ก็คือเอาคลิปมาปล่อยก็ปล่อยไปแต่อย่ามาใส่ร้ายผม
เพราะฉะนั้นก็เตรียมไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพสนโคคามเลยนะครับอาทิตย์หน้าครับ
แล้วก็วันจันทร์สิบเอ็ดโมงเช้าผมจะไปร้องมัญญาติที่สภาทนายนะครับนะครับ
ครับจัดให้ต่อครับครับ
ผิดมารยาทอะไรต่างนะฮะเดี๋ยวผมก็ให้เขาตรวจสอบดูว่า
มากล่าวหาผมแบบนี้ทำได้ไหมเป็นทนายนะครับ ครับ
นะหลักถงหลักฐานก็ไม่มีมากล่าวหาผมนะครับ ครับ

ขอบคุณค่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
นี่ล่าสุดจากทนายเดชา ใช่ค่ะ ดูเดือดอยู่นะ
คุยกับทนายตั้มหน่อยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายเพื่อประชาชนนะครับ
สวัสดีครับทนายตั้มครับ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
ครับทนายตั้มวันนี้ทนายเดชาไปแจ้งความก็อย่างที่ทราบนั่นแหละนะฮะตามข่าว
เมื่อสักครู่คุยกับทนายเดชาบอกว่าเดี๋ยววันจันทร์จะไปฟ้องทางสภาธนายความอีก
บอกทนายตั้มไปทำเขาเนี่ยพาดพิงเขาเสียหายหมินประมาทอะไรพวกนี้
เกี่ยวกับเรื่องของภูมิกับโจ้เรื่องครกเรื่องคลิปอะไรพวกนี้ฮะทนายตั้มมองยังไงฮะ
ก็จริงแล้วมันก็ฟ้องเลอะเทอะไปหมดนะครับเพราะว่าคืออย่างเอาเขาแจ้งความนะครับ
ฝ่ามันจะมีผลออกมาเนี่ยมันนานจริงหรือไม่จริงนะครับให้ไปที่ศาลไปฟ้องผมโดยตรงเลยเรื่องหมิ่นประมาท
ผมจะเอาหลักฐานเนี่ยไปกางให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะไวกว่าเยอะนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเอาไปแจ้งความเนี่ยนะห้าหกเดือนก็ยังไม่ได้ไปศาลเลยนะครับ
กว่าคนจะกว่าความจริงจะปรากฏเนี่ยคนเขาลืมไปหมดแล้วนะครับแต่การไปแจ้งความเนี่ยมันก็เหมือนกับเอากระแสว่าว่าเออมีการแจ้งความแล้วนะนะครับ
มีการสอบสวนเรื่องนี้นะครับในเรื่องความสัมพันธ์นะครับของคนที่แจ้งความกับกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยที่โรงพักนั้น
สักครู่ทนายเดชาบอกว่าทนายตั้มยอมรับว่าหมายถึงทนายเดชาในรายการรายการหนึ่ง

พูดผ่านรายการหนึ่งพูดถึงชื่อเพจทนายคลายทุกข์อะไรเขา
ประมาณอย่างนี้ทำให้คนรู้สึกได้ว่ามันคือตัวเขา
มันต้องแยกกันก่อนนะครับแยกกันก่อนว่าไอ้ไอ้ผมสื่อออกมาเนี่ย
ผมโพสต์หรือว่าทำอะไรที่ที่มีความผิดเนี่ยนะครับ
ข้อหามินประมาทเนี่ยนะครับผมจะต้องเป็นคนโพสต์หรือว่าอะไร
แต่เขาจะเอามาโยงกับคนอื่นโพสต์เนี่ยนะครับแล้วมาบอกว่าเป็นผมนะครับ
ผมว่ามันมันตลกอะนะครับเพราะว่าถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราเป็นทนายความเนี่ย
ก็ต้องทำอะไรต้องมีพยานหลักฐานนะครับสามารถจะเอาผิดได้นะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับผลคดีนี้ผมว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังหรอกครับ
คือทนายตั้มผมไปได้ข้อมูลนะไปเห็นข้อมูลนะไม่ใช่ผมได้หรอก
ไปเห็นข้อมูลมาเขาบอกว่า เอาจริงแล้วเนี่ย
ไม่ได้มีตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วมาปล่อยคลิปหรอกเป็นตำรวจแบบในโรงพักกันเอง
หักกันเองอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ ตำรวจกลุ่มนั้นเขาก็มารู้จักทนายตั้มสนิทกัน
มันก็เลยเป็นลักษณะมาให้ทนายตั้มปล่อยคลิปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คืออย่างนี้นะครับคนคนที่ปล่อยข่าวเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะดิสเครดิตนะครับ
แต่ถามว่าเอาที่พูดมาเนี่ยมีอะไรรองรับบ้างครับพยานหลักฐาน
นะครับที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมมีมีคลิปออกไปนะครับให้เห็นว่าผมมีจริง
มีแชทที่เขาส่งเข้ามาให้เห็นว่าผมได้รับจริงแต่คนที่พูดแบบนี้นะครับ
คือเขาก็พูดพูดไปเรื่อยอะครับว่าผมเห็นผมสนิทกับตำรวจคนนี้
ก็ต้องเป็นคนนี้แน่ที่ให้ผมนะครับมันใช่กันที่ไหนล่ะนะครับ
เรื่องระดับนี้นะครับไม่มีใครเขาอยากจะยุ่งหรอกนะครับ
คนที่ใกล้ตัวผมยิ่งต้องห่างเรื่องนี้นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณนะครับทนายตั้มครับ
ยังไงคงได้พูดคุยกันต่อนะฮะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ

ก็ได้ฟังกันไปทั้งคู่แล้วนะคะ มันก็มีบางข้อมูลแหละที่
ทนายตั้มบอกว่าศาลเร็วกว่าทนายเดชาบอกว่าสพสนเร็วกว่าเยอะ
รอดูแล้วกันเขาบอกเขาจะโทรมาบอกใช่ไหมว่าจะมีหมายเรียกออกมาเมื่อไหร่
ใช่ฮะ เราตามกันต่อเรื่องของคดีของอดีตภูมิกับโจ้ รอติดตามนะคะ
กับพวกเนี่ยรวมเจ็ดนายด้วยกันนะฮะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ไปทำร้าย
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเขาเสียชีวิตนะครับหลากหลายแง่มุมให้พูดถึงในเรื่องนี้นะครับ
จากเรื่องคดีความของกลุ่มผู้ต้องหานะมันมีเรื่องของ
ญาติพี่น้องของผู้ตายเขา หรือการขยายผลทางคดี ใช่ค่ะ อืม
มันมีเรื่องของสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ย ตัวภูมิกับโจ้เอง
ว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยโทษเนี่ยจะหนักจะเบาอย่างไร ใช่ค่ะ
มีเหยื่อผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อของตำรวจกลุ่มนี้
ออกมาให้ข้อมูลกับเราว่าเขาก็เคยโดนเหมือนกัน นี่นะฮะ อืม
นี่ไม่รวมเรื่องอีกหลากหลายนะครับเอาเป็นว่าดูตรงนี้ก่อน
นี่คือภาพล่าสุดของวันนี้ช่วงบ่าย ตำรวจเนี่ย
คุมตัวผู้ต้องหาสองคนล่าสุดที่คุมได้เมื่อวาน นะ ค่ะ
สองจากเจ็ดไปฝากขังที่ศาล ก่อนจะนำตัวไปสู่เรือนจำ
นะในช่วงการฝากขังดำเนินคดี นี่ฮะ
คนที่เดินไปคนแรกเมื่อสักครู่นี้พันธมตเอกทิติสัน
ตอนนี้เป็นอดีตภูมิกับนะครับอดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
หมวกสีฟ้าใบนี้นะครับอีกคนนึงก็คือร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนา
รองสารวัตรปราบรามสพเมืองนครสวรรค์
วันนี้ถูกคุมตัวออกจากกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากคุมตัวสอบเข้มมาทั้งวันทั้งคืนนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยนอกจากจะมาฝากขังในวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะรวมกับพวกเจ็ดคนด้วยนะฮะฝากขังกันหมดแล้วเนี่ย
วันนี้ไปชี้จุดทำแผนด้วยนะส่วนนี้คือรถของเรือนจำนะฮะ
มารับตัวไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
คัดค้านการประกันตัวด้วย ข้อหาเนี่ยนะครับที่ถูกแจ้งนะครับ
ทางอดีตภูมิกับโจ้ถูกแจ้ง ก็คือความผิดเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือจำยอมต่อสิ่งใด ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
หรือโดยกระทำทารุณโหดร้ายซึ่งอดีตภูมิกับโจ้ พันตำรวจเอกทิติสัน
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเนี่ยยื่นคำร้องฝากขังครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นเวลาสิบสองวันก็คือยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
ถึงเจ็ดกันยายนตอนนี้ตามรายงานข่าวคือทั้งเจ็ดคน ไม่ได้ประกันตัวนะครับ
และวันนี้ทั้งอดีตภูมิกับโจ้ แล้วก็ร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ย
ไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ย จะขึ้นศาลอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชอบภาคหกอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เพราะถือว่าเป็นข้าราชการเป็นตำรวจแล้วทำผิดต่อหน้าที่
ข้อหาร้ายแรงก็จะขึ้นสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหก
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก ส่วนเรื่องการดำเนินคดีต่อ
สืบสวนสอบสวนต่อเนี่ยล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยบอกว่า ให้กองปราบรามเนี่ยมารับผิดชอบ
มาดูคดีต่อ นี่คือความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนนี่นะฮะ
ซึ่งมีครอบครัวของหนึ่งในตำรวจที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยนะคะ
เขามาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยครับ
เขาบอกว่าค่อนข้างเป็นห่วงแล้วก็กังวลคือสามีเธอนี่แหละ
คือหนึ่งในผู้ต้องหาในคดีนี้นะเขาบอกว่าสามีเนี่ยทำงานมายี่สิบกว่าปีแล้ว
จับคนร้ายเข้าเรือนจำมาก็มากมายเป็นห่วงว่าสามีจะอยู่ยังไง
จะโดนอะไรบ้างและกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ภรรยาของอดีตตำรวจคนนี้บอกว่าเธอมารู้เรื่องก็หลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
เธอก็คุยกับสามีนะสามีบอกเธอว่ามันเป็นความผิดพลาด
ไม่มีใครตั้งใจให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเธอบอกว่าได้โทรคุยกับสามี
สามีก็ยอมรับเลยว่าไม่สบายใจมากที่กระแสข่าวออกมาแบบนี้
ยืนยันว่าไม่มีใครเรียกรับเงินหรือว่ารีดไถเงินจากผู้ต้องหา
ฝากมาแบบนี้ค่ะอยากขอให้สังคมอย่าเพิ่งตัดสินจากสิ่งที่ปรากฏในโซเชียล
พอคดีเข้าสู่ชั้นศาลอยากให้นำพยานหลักฐานไปสู้เพื่อให้ศาลพิพากษานะคะ
อย่าเหมารวมตำรวจเพราะว่าบางคนเขาก็ดี
แต่ ตอนนี้นะข่าวมันออกไปตำรวจเสียหมด
แล้วก็ ผลกระทบก็คนข้างหลัง

คนเราทำงานมันก็ต้องมีการพลาด
แต่เมื่อพลาดแล้วสังคมอย่าเพิ่งไปประนามเขาหรืออะไร
อยากให้ฟังทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ฟังฝ่ายเดียว
ก็อยากให้เข้าไปพิสูจน์กันเรื่องแต่อย่าแบบว่า
วอนสังคมอย่าพิพากษาเอง
ให้ให้ศาลเป็นคนตัดสินดีกว่า

เพราะว่าครอบครัวคนที่อยู่ข้างหลังอยู่ยาก

ก็กลัวจะไม่ได้ความเป็นธรรม
เพราะว่าสังคมตาไปแล้ว
ก็อยากให้เรียกร้องความเป็นธรรมให้ด้วย
อยากให้เขาดูแลตัวเองดี
แค่นั้น ไม่ต้องห่วงข้างหลัง
ก็เป็นเรื่องจริงที่ครอบครัวได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว
แต่ว่าหลักแล้วมันก็อยู่ที่การกระทำของบุคคลในครอบครัวด้วยแหละ

คือจะบอกว่าอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
แต่ว่าภาพที่ออกมามันไม่ใช่คำให้การจากใครอะเนาะ
มันคือคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อันนี้ก็ต้องให้สารเขาเป็นคนตัดสินจริงนะคะว่า
มันคือความผิดพลาดมันคือการเล็งเห็นผล

คือตำรวจบางคนเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

ขอความเป็นธรรมหน่อยตอนที่เจอสื่อนะฮะ
แต่ภาพในกล้องวงจรปิดในห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
คือแม้ว่าตัวอดีตภูมิกับโจ้เมื่อวานจะแถลงข่าว
บอกว่าผมสั่งลูกน้องเอง

เขาก็มองว่าคำสั่งของหัวหน้าของคุณเนี่ย

มันต้องเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย

เขาสั่งแบบเนี้ยสั่งให้ไป
เอาถุงคลุมหัวคนอะ ทำแบบเนี้ยอ่า

มันผิดวิธีการในการสอบสวนสอบ
ในการที่จะรีดข้อเท็จจริง

ถ้าเกิดหัวหน้าหรือว่า

คุณรัชพร ตั้งกี่คนนะห้าหกหกคน
คนอะถ้ารวมภูมิกับโจ้ด้วยก็เจ็ด

ต้องจับหัวหน้าของคุณเนี่ย

ซึ่งกล้องเนี่ยตรงนี้มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งของวันนั้นใช่ไหม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่ตัวของผู้ตายก็คือ

ก่อนหน้านี้อยู่ห้องไหนเพราะว่าแฟนเขาก็ถูกแยกอยู่อีกห้องนึง

ลักษณะของการที่อยู่ในห้องนี้เนี่ย

บางคนเนี่ยเดินเอาถุงพลาสติกไปให้

ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่คือเขาก็ต้องดูจากพฤติการ

ในเรื่องของการพิจารณาคดีต่างนาแหละ

เกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างแล้วก็อย่างที่บอก
ต่อให้เป็นการตั้งใจทำงาน

ไม่ถูกต้องอยู่ดีอืม
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ย

มานำตัวญาติของผู้ตาย

กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์

ก็มีทั้งพ่อของนายมาวิน

ภรรยาของเขาด้วยนะครับ

ภรรยาของเขาก็คือคนที่วันนั้นถูกจับ
พร้อมกันนั่นแหละนะแล้วตามข่าวเนี่ยบอกว่า

กับทางนั้นว่าเออให้แบบนั้นแบบนี้

หรือแม้แต่พ่อของนายมาวินนี่คือ
มาวินผู้ตายนะครับแล้วก็แฟนสาวของเขา

คือตามข่าวที่บอกว่าพอมันเกิด

อดีตภูมิกับโจ้ไปยัดเงินห้าล้านบาท

นะฮะแต่ไม่มีรายงานนะครับว่า

พอสอบเสร็จ ทั้งสามคนเนี่ย

นี่นะฮะ ช่วงค่ำที่ผ่านมา

มานำตัวแม่แล้วก็ภรรยาของนายมาวิน

นะครับหลังจากที่ตำรวจพากลับมาที่บ้าน

ตำรวจก็เข้ามาที่บ้าน

ให้ตัวแฟนสาวของนายมาวินเนี่ยเขาไปชี้จุด

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ด้วย

ขณะที่พลตมตรีสาธิตกล้องแก้ว

เนี่ยพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานภาคหก
แล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานของนครสวรรค์ด้วย

สอบสวนมาหาหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ

คงจะนำไปประกอบสำนวนคดี
ทางหลักฐานต่างเพิ่มเติม

จนถึงวันที่อดีตภูมิกับโจ้
ตัดสินใจเข้ามอบตัวเนี่ยนะคะ

ยังคงมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ

ขาดราชการแล้วก็เป็นวันที่ทนายเดชาเนี่ย

วันจันทร์นั่นคือวันที่คลิป
เหตุการณ์ทั้งหมดถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียล

อดีตผู้กำกับโจ้ได้เลยนะคะ
จนกระทั่งยี่สิบสี่สิงหาคม

หลบหนีออกจากบ้านย่านรามอินทรา

ตัดสินใจติดต่อขอมอบตัว

ซึ่งก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจ

ไล่ล่าสืบสวนแกะรอยอดีตผู้กำกับโจ้

เขาตัดสินใจชิงขอมอบตัวก่อน
ก็ติดต่อกับผู้บังคับบัญชา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก ก็อย่างที่เขาเล่าให้ฟังอะนะคะว่า โจ้โทรหาเขาติดต่อขอมอบตัวบอกว่าพี่ผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าตัวตาย

จะเรียกพลตำรวจตรีเอกรักษ์ว่าพี่เอกแล้วก็เรียกตัวเองว่าโจ้ครับ
เขาบอกยี่สิบห้าสิงหาคมห้าทุ่มมีโทรศัพท์โทรเข้ามา
ปลายสายบอกพี่เอกครับผมโจ้ผมไม่ไหวแล้วผมจะฆ่าตัวตาย
พอทางพลตำรวจตรีเอกรักษ์ได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปว่า
ตายแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไรล่ะถ้าโจ้เป็นลูกผู้ชายจริงเนี่ย
ต้องกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำกลับมาชี้แจงสังคม
คุณเป็นตำรวจคุณต้องมีเกียรติผิดต้องยอมรับผิด
หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมีแต่เลวร้ายลง
แล้วโจ้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นพรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชนบุรีนะ
แล้วทางพลตำรวจตรีเอกรักษ์ก็แจ้งให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกทราบนะคะ
แล้วก็แจ้งพบตรด้วยแล้วก็ได้รับอนุมัติให้เดินทางออกจากจังหวัดพิษนุโลก
ตั้งแต่ยี่สิบหกสิงหาคมตอนเก้าโมงเช้าเพื่อไปรับตัวอดีตผู้อำกับโจ้
แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้งประมาณสักเที่ยงค่ะ
โจ้โทรหานะคะบอกว่าพี่พี่มารับผมหรือเปล่า

ทางพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ก็ตอบไปว่ากำลังไป
แล้วก็ถามว่าถึงไหนแล้วก็บอกว่าเอออีกสองสามชั่วโมงน่าจะถึง
ก็เลยบอกว่างั้นสี่โมงเย็นพี่มารอผมที่หน้าสพแสนศุกร์
ขอให้พี่รอผมยืนคนเดียวอย่ามีอาวุธ
ทางพลตรวจตรีเอกรัฐก็รับปากนะคะ
จากนั้นก็แต่งเครื่องแบบไปยืนหน้าโรงพักแสนศุกร์ยืนรอเลยนะ
จนกระทั่งสิบห้านาทีมีรถเก๋งสีขาวขับมาจอด
แล้วก็มีคนลงมาจากรถใส่หน้ากากอนามัยเดินมาหา
บอกว่าพี่ครับผมโจ้
ซึ่งอันนี้คือจุดที่สังคมค่อนข้างตั้งคำถามกันว่า

ก็ถามว่าเอ๊ะรองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเห็นทะเบียนไหม
ท่านตอบว่าไม่เห็นไม่ทันดู
ไม่ทันหันไปเห็นว่ารถที่มาจอดในเลขทะเบียนอะไร
เพราะว่าตอนที่อดีตภูมิกับโจ้เดินมาคุย
รถคันนี้ก็ขับออกไปทันที
หลังจากนั้นก็นำตัวอดีตผู้อำกับโจ้เข้าไปที่สพแสนศุกร์ทำบันทึกประจำวัน
แล้วก็รายงานกับผบตรนะคะ

สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร

ถ้าคุณเป็นตำรวจ
คุณต้องมีเกียรติ

พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี

โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข

ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข
ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว

ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย

ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว

เนี่ยค่ะเชื่อว่าทุกคนก็คงได้ฟังประโยคนี้แล้วล่ะ

ซึ่งสาเหตุที่อดีตภูมิกับโจ้อยากจะมอบตัวเนี่ย

มันข้อเท็จจริงมันบิดเบือน

เรื่องอะไรต่างเขาบอกว่าเขาอยากชี้แจง

และที่ตัดสินใจโทรหาพลตำรวจตรีเอกรักษ์เนี่ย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
ท่านผู้ชมครับ ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด เพิ่มเติมหน่อยก็แล้วกัน
มันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด ที่คาดว่าเป็นรถที่อดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเขานั่งมานะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นรถเก๋งสี่ประตูสีขาวมาจอดที่หน้าสพแสนศุกร์นะฮะ
ตามที่ท่านเอกลักษณ์บอกว่าแล้วก็มีคนลงมาแล้วก็แนะนำตัวว่าตัวเองคือโจ้
ค่ะนะฮะคันนู้นนะคะคันที่เราชี้ลูกศรไปนะไม่ใช่คันที่อยู่ใกล้ใกล้หน้าจอนะคะ
คันนั้นนะครับนี่ฮะคือตอนนั้นเนี่ย ทาง พลตรีเอกลักษณ์บอกว่า
ตอนนั้นก็คือมองแต่โจ้อะ แต่ยืนแต่ยืนรออยู่ที่หน้าสพนะคะ
ยืนรออยู่นะเพราะว่านัดเวลากันแล้วคือยืนรออยู่แต่ว่าก็คือเห็นรถเข้ามาแหละ
ครับแค่ไม่ได้ดูทะเบียน ไม่ทันดูเพราะว่ากำลังจะพอจะหันไปดูไปแล้ว
ค่ะ ส่งเสร็จไปเลยนี่นะฮะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราได้มานะครับ
ท่านผู้ชมครับ ชุดปฏิบัติการไล่ล่าแกะรอยตามจับกลุ่มอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
ความจริงเขาก็ไปแกะรอยเส้นทางอยู่หลายเส้นทางแต่ตรงนี้นะฮะ
นี่จะเห็นว่าภาพตอนที่เดินมาค่ะใช่ไหมฮะ
เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหมีข่าวทั้งวันนะฮะไปถึงนู้นอะ
ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ใช่หลายประเทศด้วยทั้งลาวทั้งเมียนมาร์
ข้ามฝั่งไปแล้วก็มี ใช่บอกไปจับได้ที่นู่นเมียวดีอย่างเงี้ย
บางข่าวตำรวจก็บอกว่าโอ้ยังจับไม่ได้เดี๋ยวจับได้เมื่อไหร่บอก
คือสุดท้ายเนี่ยนี่ฮะมาอยู่แถวชนบุรี ใช่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็เดินมาที่โรงพักด้วยตัวเองเลยนะคะ
คือท่านพลตรีเอกรักษ์เนี่ยบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องมามอบตัวกับท่าน
ท่านบอกว่าก็เพราะว่าเคยเจอกันตอนที่ อดีตภูมิกับโจ้เขาก็เคยไปทำงาน
อยู่ที่พิศนุโลกที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกค่ะ
ก่อนจะย้ายมาที่สพมนครสวรรค์เขาก็เลยติดต่อมานะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างนะฮะ
ที่อดีตภูมิกับโจ้เขาหลบหนีไปนะครับ เป็นเส้นทางตั้งแต่ที่พักย่านรามอินทรานะครับ
โดยพบเส้นทางในการหลบหนีเนี่ย จนกระทั่งเดินทางไปที่จังหวัดชนบุรี
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บ้านที่รามอินทราเนี่ยความจริงเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอยู่วันหนึ่งนะ
วันนั้นไม่เจอใครเลยแต่เจอรถหรูยี่สิบเก้าคันนะฮะแล้วก็มีคนงานอยู่ที่บ้าน
พบว่าอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยใช้รถคันเล็กนะครับในการหลบหนีหลีกเลี่ยงนะ
ไม่ให้เป็นจุดสนใจนะครับออกจากบ้านพักย่านรามอินทราตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่สิงหาคม นะครับ
มันคาบเกี่ยวกับเวลาที่มีการเปิดคลิป ที่เอาถุงไปคลุมหัวผู้ต้องหาเขาเลยอะ
เนี่ยช่วงนี้เลยนะครับ บ่ายยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับ
ขับรถคันสีดำออกจากบ้านไปจากนั้นเปลี่ยนเป็นรถอีกคันนึงนะฮะ
ฟอร์ดสีดำเนี่ยเปลี่ยนเป็นมินิคูเปอร์สีน้ำตาล
แถวแถวใต้ทางด่วนใกล้ใกล้บ้านนี่ฮะจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนรถนะครับ
จากนั้นก็ขับรถมุ่งหน้าไปทางถนนมอเตอร์เวย์นะครับ
่งหน้าไปยังอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
จะมีภาพรถวิ่งอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ
ซึ่งชุดสืบสวนเนี่ย เขาไปแกะรอยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
นี่ฮะจนเจอคันนี้นะครับมินิคูเปอร์
วิ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีตอนช่วงช่วงช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นละ ค่ะ
ใกล้สี่โมงเย็นนะก็ออกจากบ้านที่รามอินทราบ่ายสาม
ไปถึงชนบุรีก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะฮะประมาณสี่โมงเย็น

เนี่ยออกน้ำตาลน้ำตาลดำเนี่ยแหละ
แล้วเขามาเปลี่ยนอีกคันนึงนะเป็นมินินะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยก็คืออดีตภูมิกับโจ้เนี่ยไปถึงชนบุรีเนี่ย
ค้างคืนอยู่สองคืนนะครับ
ก็คือวันที่ไปถึงคือยี่สิบสี่สิงหาคม
แล้วก็ยี่สิบห้าสิงหาคม
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก สิงหาคม
มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง
ขับมาส่งที่สพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี ตามสถานที่ที่ติดต่อขอมอบตัว
ซึ่งก็ไม่ใช่รถคันที่ขับมาจากทาง รามอินทรานะฮะ ซึ่งตามรายงานข่าวบอกว่า
ให้เพื่อนมาส่งนะไม่รู้เพื่อนคนไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าส่งเสร็จปุ๊บ
หายไปเลยนะครับ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหแหม ถ้าเกิดว่า ตามเจอเนี่ยจะได้
ว่าเออเขาไปเจอใครที่ไหนอะไรยังไงบ้างเราตรวจสอบ
พื้นที่สพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่า
กล้องวงจรปิดด้านหน้าสพแสนศุกร์เนี่ยก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะช่วงสี่โมงเย็น
ส่งเนี่ยอยู่หน้าโรงพักนะมีรถกระบะสองตอนสีขาวด้วย
เป็นคันที่ขับนำหน้าคาดว่าจะเป็นทีมที่ดูแลความปลอดภัย
ให้กับอดีตภูมิกับโจ้หรือเปล่าในการที่จะมามอบตัว
นะอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ หลังจากนั้นภูมิกับโจ้ก็มาถึงสถานีตำรวจ
แล้วก็มีการยกหูโทรศัพท์ หาตำรวจเพื่อที่จะติดต่อขอมอบตัว
ตามที่นัดหมายกันไว้ ภาพจากกล้องวงจรปิดจากระยะไกลไกล
จะเห็นได้ชัดว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตภูมิกับโจ้
หรืออาจจะเป็นคนของภูมิกับโจ้เดินลงมาจากรถ
แล้วเดินไปที่ลานจอดรถของโรงพักมีการโทรศัพท์ด้วยนะฮะ
โทรศัพท์เดินไปเดินมาอยู่ด้านหน้าโรงพักที่สพแสนศุกร์ คล้ายกับติดต่อหาใคร
จากนั้นอีกแค่หนึ่งนาที มีรถตำรวจสี่ห้าคัน เลี้ยวเข้าไปที่สพแสนศุกร์ นะ
ตามเข้ามาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจำนวนสี่คันเนี่ยเป็นรถสีขาวนะ แล้วก็มีสีดำอีกคันนึง
รถเก๋งสีบรอนคันหนึ่งกระบะสี่ประตูด้วยนี่ฮะทยอยเข้าไป
เข้าไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปจอดพูดคุยกันอยู่สักพักนึง ไม่ถึงสองนาทีฮะ
ก่อนที่รถกลุ่มนี้จะขับออกไปในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
เมื่อวานนี้ หลังจากที่มาถึงประมาณ สิบหกนาฬิกาเก้านาที
สำหรับรถเก๋งสีขาวที่มาส่งอดีตภูมิกับโจ้ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ทำไม อดีตภูมิกับโจ้ถึงมาเลือกพื้นที่ชนบุรีหรือว่า
สพแสนศุกร์เป็นที่มอบตัว ใช่แล้วก็การมามอบตัวหนึ่งคนเนี่ย
ใช้รถเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฮะ รถตรงนี้อาจจะเป็น กลุ่มของตำรวจที่มารับหรือเปล่า
ใช่ไหมแต่อดีตภูมิกับโจ้เนี่ยเขามาคันเดียวหรือเปล่า ค่ะ
คันสีขาวคันนั้นนะที่มาส่งแล้วก็ ปู๊ดหายไปเลยนะฮะ
เอ๊ะทำไมต้องมามอบตัวที่นี่นะครับระหว่างแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ย
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกนะครับเปิดเผยบอกว่านัดรับมอบตัวทางโทรศัพท์ที่หน้าสภ.แสนสุขนะฮะ
ก็เหมือนที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะว่ามีขั้นตอนแบบนั้นแบบนี้ต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ารถเก๋งสีขาวคันที่มาส่งเนี่ยพอส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยหันไปมองโอ้โหไปแล้ว
ไม่ทันสังเกตเห็นหมายเลขทะเบียนสพแสนศุกร์เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ
พบกล้องวงจรปิดด้านหน้าโรงพัก ติดทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ มีอยู่สองตัวนี่ครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ อ่า เดี๋ยวดูด้านหน้าโรงพักหน่อยนะครับ
ก่อนที่คุณนฤทธบุญนิ่มจะเดินมาถึงอะนะฮะจะมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ
ซึ่ง มันก็จะมีอีกจุดหนึ่งด้วยนะเป็นจุดที่ยืนรอรับมอบตัวมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่หน้าประตูทางเข้ากล้องเนี่ย
ติดกับป้ายสพแสนศุกร์ก็มีนะครับ ก็หันไปทางถนนข้าวหลามทางเข้าบริเวณหน้าโรงพักก็มี
คือถ้าจะดูจากมุมกล้องมันก็น่าจะกว้างอยู่พอสมควรนะครับ จะเห็นว่า ตรงตัวนี้แล้วเนี่ย
คือถ้ามีตัวหนึ่งมันอาจจะเลยไปหน่อยก็ได้นะสำหรับรถที่มาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมอื่นออกมา นะ ค่ะ
นอกจากมุมเดียวที่เป็นมุมที่แบบตรงถนนแล้วอะ ครับ ฝั่งตรงข้ามอะเนาะ
แต่ด้านหน้าเลยเนี่ยมันไม่มี นี่ค่ะ อาจจะมีแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยกัน
พันธบทเอกสุรสิทธิ์เนื่องจำนงนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการมามอบตัวที่นี่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้รู้จัก
ไม่ได้รู้จักส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมอะไรกับอดีตภูมิกับโจ้นะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาติดต่อขอมอบตัวกันที่นี่
ค่ะนี่คือสภาพกล้องวงจรปิดเหรอคะ
อันนี้เป็นมุมหนึ่งหลายตัวเราก็พยายามให้ดูฮะ

บางทีคุณรัชพรก็อาจจะเห็นว่าอุ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่า
ลี้ลับอาถรรพ์บางทีแมลงมันมาเกาะอย่างนี้

ฉันไม่เห็นว่าเป็นอาถรรพ์นะคะ เวลาที่เราดูข่าว

อาจจะเป็นใยแมงมุมอะเนาะอันนี้เสียไหม
ไม่รู้เพราะถามท่านภูมิกับการ
ท่านภูมิกับการบอกว่าตอนนี้ยังยังไม่สะดวก
ที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการที่จะแบบ

จากการสำรวจกล้องวงจรปิดหน้าโรงพัก
กล้องทั้งหมดเนี่ยคือสภาพก็
น่าจะใช้ได้อยู่นั่นแหละนะยังไม่ถึงขั้นเก่า

แต่ตัวที่ใช้ได้มันก็มีนะครับ เราได้คุยกับแม่ค้าขายกาแฟนะฮะ
อยู่ตรงข้ามหน้าสพแสนศุกร์นะครับบอกว่าเมื่อวานนี้สักบ่ายสามบ่ายสี่
มีรถยนต์สีขาวคันหนึ่ง มาจอดอยู่ริมถนนด้านหน้าโรงพักจริงนะ
จอดตรงข้ามถนนข้าวหลาม ซึ่งอยู่หน้าโรงพัก
จากนั้นก็มีรถอีกหลายคันมีรถของดูแล้วเหมือนรถตำรวจด้วย
เหมือนรถทหารด้วยที่ขับเข้ามาค่ะคือแม่ค้าเขาบอกว่าถ้ามองไม่ผิดนะ
ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามาทำอะไรกัน
เห็นข่าวตอนหลังนี่แหละเอ้า ผู้ต้องหาคนดังที่เขาตามตัวกันอยู่เนี่ย
อดีตภูมิกับโจ้พอรู้ข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
คุณป้าบอก อืม
ขาวจอดแล้วก็ไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลังจากที่มีการแถลงข่าวอะไรไปแล้วเนี่ย
อย่างที่เราเล่าไปนะคะว่ามีคนออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
อ้าว คนเดียวกันเลยกับที่มาซ้อมน้องชายเธอตอนที่โดนจับคดียาเสพติด
เรียกเงินสองล้าน มีเหยื่อออกมาบอกนะคะว่า
โอ้โหน้องเธอนี่นะตอนนั้นเนี่ยโดนเอาถุงคลุมหัวแบบนี้เด๊ะเลย
แล้วก็โดนซ้อมทำร้ายร่างกายข้ามคืน
พอน้องหาเงินให้สองล้านไม่ได้ก็ซ้อมอีกเพื่อจะให้รับสารภาพ
ทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปสอบถามเรื่องนี้นะคะ
เพราะมีคนโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์ภาพ
สมัยอดีตผู้อำกับโจ้เนี่ยยังดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำกับอยู่เลยมั้ง

เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นปีหกศูนย์ สี่ปีที่แล้วนะคะ

เธอเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยสี่ปีที่แล้วน้องชายเธอโดนจับตอนอายุยี่สิบสองปี
นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนจับคืออ้าว
นี่มันผู้กำกับโจ้ที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่นี่นะ
ตอนแรกไม่รู้หรอกมีคนส่งคลิปกับภาพมาให้แล้วบอกว่า
ตอนนั้นคนที่จับน้องเธอใช่ผู้อำกับโจ้ไหม
เห็นรูปปุ๊บแบบโอ้โหจำได้เลย
ตอนนั้นเขาบอกว่าน้องชายเธอเนี่ยมีเพื่อนมาจ้างบอกว่า
ให้น้องเนี่ยไปส่งเพื่อนคนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าย่านสะพานใหม่หน่อย
ตอนแรกน้องเธอก็ไม่อยากไปนะแต่เพื่อนก็ขยันขยอน้องชายก็เลยไปส่ง
พอไปส่งเสร็จเพื่อนบอกน้องชายว่าให้ไปนั่งรอที่ศูนย์อาหารนะ

เสร็จปุ๊บอยู่มีตำรวจมาจับตัวน้องชายกับเพื่อนไปซ้อม
แล้วคุมตัวไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ให้น้องชายโทรหาเธอบอกว่าให้หาเงินมาให้สองล้านบาท
กับการลดจำนวนยาเสพติดที่จับได้
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่ได้ยินในเสียงโทรศัพท์
จากเสียงของน้องชายแล้วได้ยินเสียงคนอื่นเล็ดลอดเข้ามาในโทรศัพท์ด้วย
บอกกับน้องชายว่าลองขอดูตัวเขาก็ไม่มีเหมือนกันแหละ
ประมาณแบบนี้เธอเลยไปปรึกษาทนายความ
ทนายความก็บอกว่าอย่าไปจ่ายเพราะว่าเนี่ยมันคือการติดสินบน
เธอก็เลยไปเยี่ยมน้องไปเยี่ยมน้องที่โรงพัก
ก็ปรากฏว่าสภาพน้องเนี่ยโอ้โหมีอาการบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ที่เอว
เล่าให้เธอฟังว่าถูกตำรวจสี่นายเอาถุงดำคลุมหัว
แล้วทำร้ายร่างกายทั้งคืนเพื่อให้เซ็นเอกสารรับสารภาพ
เธอบอกเธอสงสารน้องมากแต่ทำอะไรไม่ได้
เธอไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
ตำรวจไม่รับแจ้งบอกว่าไม่มีหลักฐาน
สุดท้ายน้องชายถูกส่งตัวไปเรือนจำแล้วสารตัดสินประหารชีวิต
โอ้โห โอ้โหนี่คดีครอบครองยาเสพติดนี่โทษประหารชีวิตเลยเหรอคะ
เขาบอกว่าของกลางในคดีเนี่ยสองหมื่นเมตร
แต่ว่าน้องชายรับสารภาพสารก็เลยลดโทษเหลือจำคุกยี่สิบห้าปี
เธอก็ถามน้องนะคะว่าคนที่ซ้อมเนี่ยมีอดีตภูมิกับโจ้ร่วมอยู่ด้วยไหม
น้องบอกว่าน้องไม่รู้เพราะว่าตอนซ้อมเนี่ย
ถุงดำมันคลุมหัวอยู่ก็ไม่เห็นหรอกแล้วไม่มีการเอ่ยชื่อกันว่าใคร
แต่ตัวพี่สาวเธอประมาณการเอาเองนะคะอนุมานเอาว่า
เท่าที่ฟังมาแล้วก็ที่มาเห็นข่าวคลิปเนี่ย
เชื่อว่าอดีตภูมิกับโจ้น่าจะมีส่วนร่วมซ้อมน้องชายเธอด้วย
เพราะถ้าดูจากพฤติกรรมที่ทำในคลิปเนี่ยก็ดูเหมือนว่าน่าจะทำมานานแล้ว
แล้วเหตุการณ์ที่น้องชายเธอโดนจับก็ที่นครสวรรค์เหมือนกัน
มันน่าจะไม่ใช่ครั้งแรกแหละน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัว
แล้วก็เป็นพฤติกรรมส่วนตัวของอดีตผู้อำกับโจ้คนนี้
ผู้กำกับโจ้มีภาพค่ะมีแค่ตอนภาพหนูก็เพิ่งรู้
เพิ่งเห็นภาพตอนที่เขาไปอยู่บนลานจอดรถแล้ว

สักพักก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเป็นน้องชายโทรมา
ถามว่าพอจะมีเงินไหมพอหาได้ไหม

ถามว่าเอาไปทำอะไรก็บอกว่าถ้าหาได้
ก็จะได้ลด ลดยาออก ค่ะแต่ว่าไม่หลุดนะคะ
แต่ว่าตัดยาออกเพื่อให้โทษมันเบาลงอย่างนี้ค่ะ

ซ้อมทำไมพี่เขาได้บอกไหม
เหมือนให้เซ็น รับสารภาพอะมีค่ะ
คุมเขาบอกว่าคุมถุงดำแต่เขาเขาบอกว่าประมาณน่าจะประมาณสี่คน

คือเรากลัวถ้าเขาไม่ช้ำใจตายจะบอกว่าโชคดีมันก็ไม่ใช่อะพี่

คือพฤติกรรมเขาน่าจะเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วมันดันมาตรงกับที่น้องเราบอกว่าน้องเราโดน
แล้วก็ดันเป็นชุดคือเป็นตัวเขาที่มาจับกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าผู้ที่ค้ายาเสพติด

สิ่งที่เขาสมควรได้รับคือโทษตามกฎหมายที่บรรยัติเอาไว้

หนึ่งคือมีลักษณะไปรีดทรัพย์เขา

หรือถ้าอยากให้จำนวนของยาเสพติดเนี่ยมันน้อย

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่อดีตภูมิกับโจ้
พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลอดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์ได้แถลงข่าวเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่แถลงข่าวหรอกก็คือท่านผอบตรแถลงข่าว

อะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนซักถามหรืออยากจะพูดอะไรก็พูดมา
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือแบบนี้แล้วก็จ่อลำโพงตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือสังคมเนี่ยตั้งคำถามมากมายหลายประเด็นเกี่ยวกับคำชี้แจงของอดีตภูมิกับโจ้
ถึงขั้นตั้งข้อสังเกตว่ามีการเขียนบทเอาไว้ล่วงหน้าหรือไม่
บางคนถึงก็บอกว่านี่ดูข่าวหรือกำลังดูละคร
หลายคนตั้งข้อสังเกตไปถึงเนี่ยฮะภาพนิ่งที่ว่าได้รับการเปิดเผยออกมา
ก่อนจะมีการแถลงข่าว ที่ยืนยันว่าอดีตภูมิกับโจ้ถูกควบคุมตัวได้แล้วเนี่ย
ที่มือเนี่ยไม่ได้ใส่กุญแจมือแต่ว่าเป็นสายเคเบิ้ลไทยรัดข้อมือ
ค่ะ สายเคเบิ้ลท้ายรัดข้อมือนะฮะ ซึ่ง ทำไมไม่ใส่กุญแจมือ
หรือถ้ารัดอยู่เนี่ยมันดูหลวมไปหรือไม่อย่างไรนะครับ
หรือมันจะมีการเลือกปฏิบัติอะไรไหม เพราะว่าตำรวจคนอื่นอื่นที่อยู่ในทีมเดียวกันที่โดนจับไปแล้วเนี่ย
นั่นก็คือโดนล็อกกุญแจมือกันหมด หรือ อาจจะเป็นการพันธนาการสำหรับผู้ต้องหาที่ไม่มีทีท่าจะหลบหนีก็ได้

ก็ อันนี้เป็นเหมือนสายเคเบิลสีดำใช่ไหม ใช่ฮะที่มือเนี่ยฮะอ่า
หรืออาจจะเห็นว่าโอ้โหนี่ตำรวจเต็มตึกเลยกองปราบราม
จะไปหนียังไงก็ใส่เอาไว้อย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจหรือแหมบางจังหวะมันลัดได้สุดแค่นี้
แล้วมือเขาเล็กมันผอมซูบเหลือเกินหนีมาหลายวันอันนี้ก็ไม่รู้
เคเบิลท้ายนี่เขาเอาไว้รัดสายเคเบิลสายไฟจริงก็ระดับความความเล็กน่าจะได้เท่าสายไฟเลยนะคะ
เป็นหนึ่งในที่คนเขาตั้งข้อสังเกต ไม่นับเรื่องอาการสู้ผอมอะไรของผู้ต้องหานะ
เรียกโจ้โจ้อะไรประมาณอย่างนี้
เหมาะไม่เหมาะอย่างไรอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วก็ ตรงนั้นคนก็มองว่าท่านอาจจะต้องการทำให้ ผู้ต้องหาผ่อนคลายหรือเปล่า

ซึ่งตอนนั้นพบตรก็เรียกก๊อฟเหมือนกันนะก๊อฟก๊อฟได้ยินไหมครับอ่าตอบคำถามผู้สื่อข่าวนะ
อะไรแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเชิงจิตวิทยาของท่านผบตรก็ได้

ส่วนคำให้การในลักษณะการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในการแถลงข่าวของอดีตภูมิกับโจ้

คนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันมีหลายอย่างที่ขัดแย้งกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไม่มีหลักฐานมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างของเขาด้วย
เริ่มตั้งแต่อดีตภูมิกับโจ้บอกว่าวันเกิดเหตุที่จับกลุ่มนายมาวินผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาเนี่ย
แล้วพยายามจะสอบถามจะรีดถามเขาเนี่ย
ก็คือเรื่องในโทรศัพท์มือถือเขามีภาพถ่ายยาเสพติดอยู่
ทั้งยาไอซ์แล้วก็ยาบ้าซึ่งมันก็เยอะด้วย

แต่ชุดสืบสวน ทำไมไม่มีบันทึกการจับกลุ่มนายมาวินในช่วงเวลานั้น

คุณจับผู้ต้องหาขนาดนี้มาเนี่ย ไม่เอาไปส่งเจ้าหน้าที่แล้วทำบันทึกการจับกลุ่มเลยหรือ
ไม่ปรากฏหลักฐานภาพถ่ายยาเสพติดที่กล่าวอ้างด้วย

ค่ะจะได้จัดการยาเสพติดให้ออกจากพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์อะไรเพื่อลูกเพื่อหลานอะไรเนี่ย
อืมเอาเรื่องถุงดำ เอาถุงดำเอาถุงพลาสติกไปคลุมศีรษะเขา
ค่ะมีการแบบหมุนขันให้มันแน่นด้วยนะเขาบอกเหมือนขันชะเนาะอยู่ข้างหลังที่หลังที่ท้ายทอยอะ
รวมแล้วหกชั้นอะ เดินเอามาให้เอามาส่งกันเนี่ยหกชั้นนะครับ ถุงหกชั้น
อดีตภูมิกับโจ้อ้างว่า เพราะตอนนั้นไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาเนี่ยเห็นหน้าเขา
ตอนที่จะต้องแบบไปสอบถามให้ได้เนี่ยไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าเขา
แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอางี้คุณปิดตาก็ได้
นั่นน่ะสิใช่ไหมผ้าปิดตาก็มีนะ หรือว่าใส่หมวกที่มันสามารถยังหายใจได้
แล้วก็คลุมตาใช่ไหมแต่เปิดจมูกอะไรอย่างเงี้
เปิดปากอะไรมันก็มีเยอะแยะไปหมดนะใช้ถุงดำใบเดียวก็พอไหม
นี่นะฮะ หรือใช้ผ้าปิดตาก็น่าจะพอหรือเปล่า
แล้วนี่คือหกชั้นนะฮะ ครับ แจกแจงให้ดูเลยนะคะ
ชั้นแรกอ่าเป็นถุงดำชั้นที่สองเป็นถุงกระดาษครับ
ชั้นที่สามเป็นถุงพลาสติกชั้นที่สี่ต่อด้วยถุงดำอีกรอบหนึ่ง
ชั้นที่ห้าและชั้นที่หกเป็นถุงพลาสติกอีก ครับ คืออดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
อ้างว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ต้องหาพยายามที่จะ ดึงออก
ใช่ไหมก็เลยแปลว่าตอนนั้นที่เอาผู้ต้องหามาสอบสวน
ไม่ได้มีการใส่กุญแจมือ ก็เลยต้องเอามามัดมือไพ่หลังที่มีเสียงในคลิป
บอกให้ไพ่หลังไพ่หลังเนี่ยเพราะว่าเขาพยายามจะแกะจะดึง
จะฉีกถุงก็เลยต้องเอามาคลุมหลายชั้นแล้วก็ให้มัดมือไพ่หลังอะไรประมาณ
อย่างนี้แต่พวกถุงดำอย่างถุงขยะเนี่ยเขามีคำเตือนข้างถุงอยู่แล้วนะ
เขียนไว้ชัดเจนมากด้วยว่า เอามาคลุมศีรษะไม่ได้มันอาจเกิดอันตราย
ขาดอากาศหายใจได้ นี่นะฮะ เพราะหลายคนก็บอกโอ้โหถ้าคุณจะบอกว่า
เดี๋ยวผู้ต้องหาจะเห็นหน้าผม เอาผ้าปิดตาก็ได้ นี่นะฮะ นั่นน่ะสิ
แล้วดูจากคลิปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเจตนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ป้องกัน
ให้ผู้ต้องหาเห็นหน้าอดีตภูมิกับโจ้นะครับ
มันซ้อนหลายชั้นเหลือเกินมีการหมุนหมุนลักษณะขันชะเนาะด้วย
แล้วเขาเสียชีวิตนะครับเราแกะคำสัมภาษณ์ของอดีตภูมิกับโจ้
ที่ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณสักยี่สิบกว่านาที
ท่านผู้ชมครับ คือมีคำพูดในเรื่องต่างๆที่เขาตอบคำถามของนักข่าวเนี่ยนะ
ค่ะ ไอ้คำที่บอกว่ายอมรับผิดสำนึกผิดขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
มันมีอยู่ถึงสิบกว่าครั้งนะฮะประมาณสิบสองครั้งได้หรืออาจจะมากกว่านี้นะครับค่ะ
แต่ที่แน่แน่เนี่ยมากกว่าสิบสองครั้งแน่อืม
รับในสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องต้องการข้อมูลยาเสพติด
รับผิดว่าสั่งลูกน้องให้ทำเองลูกน้องไม่เกี่ยว ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ผมผิดยอมรับว่าผมผิดค่ะยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่าสารจะตัดสินอย่างไร ผมยอมรับผิดทุกประการ
แต่ไม่มีเจตนาฆ่าน้อง ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ขอโทษพบตรและเพื่อนตำรวจผมผิดเอง ค่ะ
เป็นการตัดสินใจคนเดียวลูกน้องไม่เกี่ยว ทำไปแล้วยอมรับผิดทุกประการ
รับว่าถอดกล้องวงจรปิดเพราะทำอะไรไม่ถูก
ยอมรับว่าไม่มีบันทึกการจับกลุ่ม โอ้โหนี่แบบ ยอมรับขอโทษเนี่ย
อ่า แล้วมีคำพูดที่ภูมิกับโจ้เนี่ย
ย้ำว่าไม่มีเจตนาฆ่านายมาวินอีกสิบเอ็ดครั้งนะ โอ้โห
อันนี้คือ ไม่มีเจตนาฆ่าเนี่ยนะ
ทั้งการให้สัมภาษณ์ว่าต้องการข้อมูลยาเสพติดที่ทำลายชีวิตชาวนครสวรรค์
เราทำเพื่อต้องการทำงานเรื่องเงินไม่มีถุงหกใบคลุมเจตนาคือไม่ให้เห็นหน้า
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วก็ราดน้ำให้เขาฟื้น
คาดว่าผู้เสียชีวิตน็อกจากการเสพยาผมไม่มีเจตนาฆ่าน้อง
มีเจตนาตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน ตั้งใจทำงานจริงแต่มันพลาด
ไม่ได้ตายเพราะคลุมหัวแต่เขาน็อกยาเสพติด
ยังบอกว่าพูดจากใจ ยังคิดว่าตอนนั้นผู้ตายแกล้ง
คือแกล้งน็อกอะไรประมาณอย่างเงี้แกล้งเหมือนทำเป็นสลบอะไรแบบนั้น
ก็เลยเอาน้ำมาราดค่ะแล้วก็พูดในธรรมนองที่ว่าตัวเองเนี่ย
ทำไปแบบนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเพราะขาดประสบการณ์อายุยังน้อย
ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกด้วยตกใจมากนี่ความจริงอายุสี่สิบแล้วนะ สี่สิบเอ็ดแล้วนะ คือ สี่สิบเอ็ด
ก็ถือว่าไม่น้อยแล้วนะสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็วัยกลางคนแล้วค่ะ
แล้วเติบโตมาถึงเป็นภูมิกับการ หัวหน้าโรงพักอะ ระดับผู้กำกับ
ถ้าขาดประสบการณ์ได้มาถึงตำแหน่งนี้เลยเหรอ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่นะมีคำถามว่าเอาเอาละคุณบอก
คุณไม่ได้รีดทรัพย์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอืมอ่าแต่เรื่องปลีกย่อยอย่างอื่นนะ
ทรัพย์สินนี่เยอะเหลือเกิน ไม่รวยเหลือเกิน รถหรูเยอะไปหมดนะ ค่ะ เออนั่นสิ
บ้านช่องใหญ่โตมากย่านรามอินทรานี่นะครับโอ้โห ห้าไร่กว่านะครับ
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่นะจนร่ำรวยมีทรัพย์สินหลายร้อยล้านบาท
ถึงขั้นบอกขอสาบานกับพระที่ห้อยคอเลยว่าชีวิตราชการไม่เคยมีการทุจริตเรื่องเงิน
ทรัพย์สินทุกอย่างของเขาเขามีเอกสารรับรองทุกอย่าง
ทำครั้งแรก เพิ่งทำกับผู้ต้องหาแบบนี้เป็นครั้งแรก
ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย รวมแล้วให้สัมภาษณ์อยู่ยี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้นะครับ
พูดไม่ได้เจตนาฆ่าสิบเอ็ดครั้ง พูดว่าไม่ได้ทุจริตสามครั้งด้วยกัน
นี่ฮะตลอดการให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกเขามีทนายความส่วนตัวอยู่ด้วยนะ
นักข่าวถามนี่ถามไปถามมาทางตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับรูปคดีไปมากกว่านี้
เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน
ข้อหาของอดีตภูมิกับโจ้กับพวกรวมเจ็ดคนที่ถูกดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกครั้งนะฮะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้อื่นเสียหาย
ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้าย
ซึ่งข้อหาสุดท้ายเนี่ยร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายเนี่ย โทษหนักถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ คำให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย
ย้ำสิ่งต่างเนี่ย ก็เหมือนกับจะบอกว่า ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา
แล้วเขาก็ไม่ได้ตายจากการกระทำของของตัวเขาด้วยเขาทำก็เพื่อปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้ลีดทรัพย์ไม่ได้ทุจริตอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เพราะว่าสุดท้ายวันนี้เขาปฏิเสธข้อหาหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่ฮะความผิดต่างเนี่ยคือถ้าฆ่าคนตายเนี่ยความผิด ประหารชีวิตเลยนะครับ
โทษสูงสุดนะหรือจำคุกตลอดชีวิตก็มีนะครับค่ะ
มีคุณหมอก๊อฟนะคะเจ้าของเพจหมอก๊อฟสตอรี่เนี่ยเขาออกมาวิเคราะห์เรื่องของภาษากาย
แล้วก็คำให้การของอดีตผู้อำกับโจ้นะคะเขาก็วิเคราะห์เป็นสองมุมแหละว่า
มันเป็นคำพูดที่มีการเขียนบทมาแล้วอย่างดี หรือว่ามันคือคำพูดจากใจลูกผู้ชายที่ชื่อโจ้จริง
อันนี้อีกมุมหนึ่งอันนี้อีกมุมหนึ่งสองมุมที่หมอก๊อฟเขาวิเคราะห์ออกมานะคะ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอก๊อฟนะคะก็บอกว่าผมนั่งดูการแถลงข่าวเนี่ย
ผมก็พยายามวิเคราะห์ภาษากายและท่าทางของอดีตผู้กำกับโจ้หลังถูกจับนะ
วิเคราะห์จากภาพที่นั่งอยู่กับตำรวจก่อนที่เป็นภาพนิ่งถูกนั่งมัดมือด้วยเคเบิลไทยนะคะ
หมอก๊อฟบอกว่าการที่อดีตภูมิกับโจ้นั่งแล้ววางมือไว้บนโต๊ะเนี่ย
มันเป็นภาษากายที่แสดงถึงว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น
และคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะถ้ามีความรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป
อดีตภูมิกับโจ้จะซ่อนมือและจะไม่เอามือขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะแบบนั้น
ส่วนแววตาดูจากภาพนิ่งอีกเหมือนกันบ่งบอกว่าเป็นคนมุ่งมั่นกับคำพูดของตัวเอง
สำหรับน้ำเสียงที่มีการโฟนอินเข้ามาตอบคำถามสื่อ
เท่าที่ฟังเนี่ยสามารถตอบคำถามสื่อมวลชนได้อย่างทันที
ฉะฉานแล้วก็ชัดเจนหมอก๊อฟก็เลยวิเคราะห์ออกเป็นสองทาง
ทางแรกคือเป็นคนมีสติปัญญาไหวพลิบดีเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเอง
เป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับยืดอกแบบแมนแมนเพราะว่าคำตอบที่ออกมาเนี่ย
เหมือนพระเอกหนังเลยครับที่จะออกมาแสดงความรับผิดชอบคนเดียวทั้งหมด
แถมยังให้อภัยกับคนที่นำคลิปมาปล่อยจนตัวเองถูกจับด้วย ส่วนอีกประเด็นนึงก็คือ
มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วก่อนที่จะมาแถลงข่าวให้สัมภาษณ์ อาจจะมีใครแนะนำมาก่อนที่จะเข้ามอบตัวแล้วว่า
ต้องทำแบบไหนทำอย่างไรพูดแบบไหนอย่างไร
ซึ่งการวิเคราะห์พฤติกรรมของอดีตผู้กำกับโจ้ที่ลงมือฆ่าผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ย
ก๊อฟบอกว่าไม่น่าจะเป็นการเค้นสอบหรือข่มขู่เอาข้อมูล
แต่เป็นการหวังเอาชีวิตเพราะมันมีเสียงพูดว่าจะเอาให้ถึงตาย
ส่วนการที่อดีตภูมิกับโจ้พูดกับลูกน้องว่ามาเดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ตรงนี้หมอก๊อฟบอกว่าก็บอกไม่ได้ชัดเจนนะว่า
คำพูดนี้เนี่ยหมายความว่าอดีตภูมิกับโจ้เคยกระทำการแบบนี้มาก่อน
หรือเพราะต้องการสอนลูกน้องหรือต้องการโชว์ให้ลูกน้องเห็น
แต่ยังไงก็ตามหมอก๊อฟมองว่าไอ้วิธีการทั้งหมดที่ใช้มา

ภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งจากการที่สวมแมสด้วยนะเราก็จะเห็นแววตาชัดเจนนะครับ
แววตานี้เป็นแววตาที่มุ่งมั่นเพราะว่ามองตรงไปข้างหน้า
ไม่มีหลุกหลิกเลยนะครับเป็นคนเชื่อมั่นแล้วก็จริงใจนะครับมุ่งมั่นเลยนะครับกับการ
พูดของตัวเองนะครับส่วนเรื่องของภาพนิ่ง มีภาพหนึ่งที่ นั่งอยู่กับโต๊ะนะครับแล้วเอามือวางบนโต๊ะนะครับ
คนที่ มีความเชื่อมั่นและคิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่ถูกต้อง
จะไม่เอามือหลบซ่อนนะครับคนที่ซ่อนมือหรือเก็บมืออย่างเงี้ย
ก็คือคนที่รู้สึกผิด การที่เขาพยายามปกป้องคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับ
ก็คือปกป้องทั้งลูกน้องหรือคนรอบข้างหรือสถาบันหรือองค์กรต่าง
แสดงว่าเขาเป็นคนที่ อันที่หนึ่งคือเขาไม่คิดที่จะฆ่าตัวตายแน่นอน
อันที่สองเขาเป็นแมนอย่างที่บอกไป มีความมั่นใจสูงแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องคนอื่น
น้ำเสียงที่ฟังตอนนั้นนะครับคืออย่างที่บอกคือถามไวตอบไว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นสูง
แต่ถามว่าสร้างภาพหรือเปล่าอันนี้ต้องดูคนรอบข้าง

เขาบอกว่าทำไปเพื่อขยายผลเพื่อให้ประชาชนไม่เดือดร้อนจากยาเสพติด
แต่ในความคิดผมก็เอ๊ะ มันมีวิธีอื่นที่ไม่ใช่การทารุณกรรมหรือเปล่า
แล้วคดีนี้เนี่ยจะมีบทเรียนยังไง สุดท้ายจะเป็นตัวอย่างให้กับ คนอื่นๆไหม
คือจะทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ล่ะก็ต้องไปสืบสวนขยายผลต่อ
แต่วิธีการเนี่ยไม่ถูกแน่ใช่ค่ะใช่ไหมเพราะถึงขั้นเขาเสียชีวิตด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับศาสตราอาจารย์พิเศษวิชามหาคุณนะครับ
ท่านเป็นอดีตกรรมการปปชด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ท่านก็เป็นกรรมธิการแล้วก็ที่ปรึกษาของคณะ กรรมธิการวิสามัญมีใครรู้กับผม
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ
ระบุถึงกรณีคดีของอดีตภูมิกับโจ้
ซึ่งสร้างความสงสัยต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมและตำรวจ
โดยเกรงว่าอาจจะมีการช่วยเหลือกันหรือเปล่าเนื่องจากผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ
ซึ่งท่านบอกว่าอยากขอใช้คำว่าอย่าปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือ
เพราะเป็นการเปิดโปรงกระบวนการทั้งหมดว่ามีการกระทำเป็นอย่างไร
ซึ่งอาจารย์วิชาเนี่ยระบุว่าหากลองย้อนไปดูคำพิพากษาของศาลฎีกา ที่ ห้าสามสามสองทับหกศูนย์
มีคำพิพากษาชัดเจนว่าการนำถุงคลุมหัว ย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนว่าผู้กระทำ
เล็งเห็นว่าผู้ถูกกระทำย่อมขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตได้
จึงวางหลักในคดีไว้ว่าจำเลยจึงมีเจตนาฆ่าซึ่งกรณีนี้มีความชัดเจนอยู่แล้ว
กระบวนการหลังจากนี้ก็ต้องติดตามการทำงานของคณะกรรมการในการสืบสวนสอบสวน
ซึ่งศาสตราจารย์พิเศษวิชานะครับ อาจารย์วิชาท่านมองว่า มีความผิดปกติ
เนื่องจากการสอบสวนเนี่ยจะต้องดำเนินตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ต้องอาศัยกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์และกระบวนการอื่นในการพิจารณาร่วมกัน
เพื่อค้นหาความจริง ว่ามีใครร่วมมือหรือว่าอยู่เบื้องหลังและมีการทำแบบนี้ก่อนนี้หรือไม่
ซึ่งร่างพระราชบัญญัติสอบสวนคดีอาญาที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานเนี่ยได้ส่งเรื่องมาแล้ว
ขณะนี้อยู่ในชั้นการพิจารณาของคอลโลมอนะฮะ
กระบวนการนี้มันจะต้องชัดเจนเรื่องการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
หรืออยู่เบื้องหลังอีก แล้วมีการทำแบบนี้เนี่ย อีกเท่าไหร่ ที่ที่คนต้องถูกทรมานแบบนี้
หลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์เป็นผู้ที่บุกเบิกในเรื่องนี้ว่า
จะต้องดำเนินการ ตามแนวทางสากลตามแนวทางสมัยใหม่
คือการสอบสวน ด้วยวิธีการที่ไม่ได้ใช้วิธีทรมานอีกต่อไปแล้ว
ตอกเล็บบีบขมับอะไรไม่มีท่านท่านท่าน พูดมาเป็นร้อยปีแล้ว
ขณะที่อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะครับ ผู้ตรวจการอัยการนะครับ
มั่นใจว่าคดีของ อดีตภูมิกับโจ้ ไม่พลิก นะฮะ ระบุ ว่าปมสำคัญมันอยู่ที่ผล ชนสูตร ตั้งแต่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หนึ่ง ในร้อยเลยซ้ำไป มันเป็นพัน
ซึ่งจะบอกได้ถึงการรับโทษว่าจะถึงประหารชีวิตหรือไม่
พร้อมกับมองว่าเป็นการสอบสวนโดยมิชอบเจตนาฆ่าชัดเจนถ้ายกตัวอย่างง่าย
ถ้าไปยิงเขาห้านัดแล้วไม่ตายไปนอนโรงพยาบาลข้อหาที่เขาตั้งพยายามฆ่า
อีกสองวันถ้าตายนี่คือข้อหาฆ่านี่คือเหตุเชื่อมโยงเหมือนกับเอาถุงไปคลุมหัวเขา
แล้วเขาขาดอากาศหายใจแล้วเสียชีวิตก็คือเจตนาชัดเจนส่วนคดีเนี่ย
ยังไงก็ไม่พลิกนะฮะเดี๋ยวต้องรอฟังคุณหมอเนี่ย
ที่จะแถลงผลชนะสูตรอย่างชัดเจนอีกครั้ง คดีที่เกิดจากการตายทำร้ายร่างกายสาระสำคัญ
ไม่ใช่คลิปวีดีโอนะครับอาจารย์ปรเมฆบอก ต้นทางคือรายงานชนะสูตรพลิกศพ
ซึ่งแพทย์เป็นผู้ให้ความเห็นเกี่ยวกับสาเหตุการตาย ถ้าฆ่าคนตายโดยเจตนาโทษสูงสุด
ประหารชีวิตอยู่แล้ว แล้วพอทำทารุณโหดร้ายเนี่ย ถ้าฆ่าแบบทารุณอะไรแบบนี้
โทษสูงสุดมันก็คือประหารชีวิตสถานเดียวเหมือนกัน
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะครับอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรองแต้มนะครับ
ระบุชัดว่าชุดจับกลุ่มทั้งหมดหกนายมีความผิดเพราะหากมีจัญญาบันของตำรวจจริงเนี่ย
ต่อให้นายสั่งก็คืออดีตภูมิกับโจ้เนี่ยจะสั่งทั้งหกคนที่เป็นลูกน้องเนี่ย
ก็ต้องปฏิเสธคำสั่งนี้เพราะเป็นคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมาย
จะมาอ้างว่านายสั่งให้ทำไม่ได้ ตำรวจมีหลักว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
แต่คำสั่งนั้นต้องชอบด้วยกฎหมายถ้าสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายลูกน้องต้องไม่ปฏิบัตินะครับ
นอกจากไม่ปฏิบัติแล้วยังต้องเอาเรื่องกับคนที่สั่งด้วย
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปในกล้องวงจรปิดอดีตภูมิกับโจ้เนี่ย
ถือว่าสั่งให้ลูกน้องทำในสิ่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายลูกน้องต้องไม่ทำนะฮะ
คือจะไปร่วมฆ่าเขาร่วมทำร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่ในขณะนั้น รองแต้มมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกรงใจผู้บังคับบัญชาหรือเปล่า
เกรงใจหัวหน้าหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย
ก็สามารถที่จะไปบอกคนอื่นที่อยู่เหนือกว่าอดีตภูมิกับโจ้ก็ได้
ว่าเนี่ยเขามาสั่งให้ผมทำแบบนี้แต่ผมไม่ทำถ้าเขามาย้ายมาแกล้งผมเนี่ย
ก็ต้องเอาเรื่องให้ผมด้วยนะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะซึ่งรองแต้มบอกนะฮะ
คือเรื่องนี้จริงจริงมันก็แอบซับซ้อนเหมือนกันนะเพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเราก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของการปกครองเนี่ย
มันเป็นแบบไหนยังไงมันมีเงื่อนไขอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ลูกน้องขัดคำสั่งเจ้านายไม่ได้ ครับ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นค่อนข้างใหญ่ทั่วโลกให้ความสนใจมากนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องนี้คนเรียกร้องกันมานานแล้ว
มีนางอังคณานีรภัยจิตนะคะอดีตกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย
เหตุการณ์กรณีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำผู้กำกับโจ้มาแถลงข่าว
อบตัวจากกรณีการทำร้ายผู้ต้องหาจนถึงแก่ความตายเนี่ย
พอนักข่าวถามถึงคนที่ปล่อยคลิป
รองสุชาติถึงกับเก็บอารมณ์ไม่อยู่
ทั้งที่จริงทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ควรที่จะยกย่องสันเสริญให้กำลังใจคนที่กล้าเปิดเผยความจริงด้วยซ้ำ
และควรมีการรับประกันว่าตำรวจที่ปล่อยคลิปจะปลอดภัย
ที่ผ่านมาเรื่องซ้อมทรมานผู้ต้องหาแทบไม่เคยเห็นตำรวจคนไหนต้องรับโทษ
ไม่ว่าจะเป็นคดีดังอย่างการฆ่าอำพรางศพกิติศักดิ์ถิตบุญครอง
วัยรุ่นกาลสินช่วงสงครามยาเสพติด
สุดท้ายแล้วสารดีกาก็ยกฟ้องตำรวจที่ตกเป็นจำเลย
หรือจะเป็นคดีซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดีปล้นปืนค่ายปีเหล็งนราธิวาส
พอทนายร้องเรียนก็ถูกอุ้มฆ่า
สำนวนคดีที่ตำรวจทำส่งฟ้องศาลมันก็อ่อน
พยานก็ถูกคุกคามจนเอาผิดใครไม่ได้สักคน

มันยากมากเลยที่จะยุติเรื่องการซ้อมทรมาน
เพราะว่าตำรวจมองว่านี่คือวิธีที่จะทำให้ผู้ต้องหาสารภาพ
เรื่องซ้อมทรมานผู้ต้องหาเนี่ยสังคมตำรวจหรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาระดับสูง
ก็รู้กันดีว่ามีใครบ้างที่มือหนักเท้าหนัก
ไม่ใช่เฉพาะผู้กำกับโจ้เหยื่อจะร้องเรียนเองก็ยาก
เอาถุงคลุมหัวจนหายใจไม่ออกแบบนี้มันไม่มีบาดแผลให้พิสูจน์ได้ว่าถูกทรมาน
พอไปร้องเรียนก็หาว่าใส่ความตำรวจหาว่าแจ้งความเท็จ
ถูกคุกคามถูกฟ้องร้องกลับอีกแถมถูกทำให้เชื่อว่าเป็นคนไม่ดี
เป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เป็นภัยสังคมเป็นทนายโจร
ก็ไม่ให้ความสนใจต่อให้มีกฎหมายดีขนาดไหน
ถ้าตำรวจยังมีวัฒนธรรมและความเชื่อที่ว่า
ต้องใช้วิธีการทรมานเพื่อให้ผู้ต้องหารับสารภาพ
ก็ยากที่จะยุติการทรมานและการบังคับศูนย์หายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปที่ร้านสะดวกซื้อตะเคียนเลื่อนอยู่ที่พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านผู้ชมครับ
คือถ้าจะย้อนไปในต้นทางเลยเนี่ยว่าเอ๊ะ แล้วผู้ตายเนี่ยก็คือนายมาวินเนี่ยเขาไปถูก
ชุดปราบปรามยาเสพติดของอดีตภูมิกับโจ้เนี่ยไปจับตรงไหนนะครับ
ก็คือจุดนี้แหละฮะที่ถูกจับไปนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้บอกว่าเคยเห็นผู้ชายในคลิปที่ถูกทรมานเนี่ยมาซื้อของแถวนี้บ่อยครั้ง
แต่ไม่เคยเห็นเรื่องการควบคุมตัวนะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีตำรวจมาจับกลุ่มเด็กเดินยาแถวนี้บ่อยนะ
แต่ก็ไม่เห็นมานานแล้วล่ะนะครับส่วนคลิปที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าก็ทารุณโหดร้ายนั่นแหละนะครับ
เกิดขึ้นกับใครญาติพี่น้องครอบครัวก็คงรับไม่ได้นะฮะ นี่เราก็ไปดูมานะครับสำหรับจุดที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับ
มีการวิเคราะห์เรื่องนี้ออกมาด้วยนะคะสำหรับกรณีของอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ โดยเป็นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะมีการโพสต์แล้วก็ไลฟ์ เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ ครับ
โดยบอกว่าการที่มีคลิปหลุดออกมาเนี่ยเกิดจากเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวค่ะ
เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าอดีตผู้กำกับโจ้ดูแลคนในโรงพักอย่างดีแบ่งผลประโยชน์ไม่ได้เกี่ยวกับคุณธรรมแต่มันเป็นเรื่องของคุณเงินมากกว่า
เพราะขณะอดีตผู้กำกับโจ้พูดวลีบอกว่าผมอโหสิกรรมให้กับคนปล่อยคลิป จากประสบการณ์ของผมแบบนี้แสดงว่าทนไม่ไหวแล้วลูกน้องทนไม่ไหวต้องการเอาผู้กำกับโจ้ลงจากตำแหน่งออกมาแฉใช้คำว่าเมื่อผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็ต้องบรรลัยกันไปข้างหนึ่ง
อย่างผมจ่ายร้อยตีห้าร้อยร้อยโทพันหนึ่งร้อยเอกพันห้าถ้าเป็นสารวัตรห้าพัน มีธุรการปราบปรามนะจราจร สืบสวนสอบสวน ครบหมดฮะแล้วยังมีกองกลางด้วย กองกลางโรงพักไว้สำหรับจ่ายพวกค่าน้ำมันค่ากาแฟค่าใช้จ่ายต่างๆจีปาถะ ได้ครบอืม อืมอืมได้ครบทุกคน ทุกคนอย่างนี้ happy แต่ไอ้โจ้มาเนี่ยมันจัดการเปลี่ยนระบบคือเอาทุกอย่าง
มาอยู่กับตัวมันเอง อ่าทุกคนมาส่งมาตัวมาแล้วมันเป็นคนจัดสรรถ้าอย่างเงี้ยลูกน้องกินเข็นผักเข็นหญ้ากิน อืม
คนอย่างไอ้โจ้เนี่ยถ้า ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมก็เชื่อว่ามันเติบโตนะ มันตรงเลยละ อืม
หน้าตาท่าทางบุคลิกวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่มันโตแน่นอน
คุณชูวิทย์ยังบอกด้วยนะคะว่าการใช้วิธีทรมานเพื่อเค้นสอบผู้ต้องหาโดยเอาถุงคลุมหัวเนี่ย
สมัยนี้เขาไม่ทำกันแล้วยิ่งเป็นสพมนครสวรรค์ใจกลางเมืองแบบนี้
คุณชูวิทย์ให้ความเห็นแบบนี้ค่ะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ย

เชื่อว่าอดีตผู้อำกับโจ้น่าจะทำจนเป็นนิสัยแล้ว

ยังไงผู้อำกับโจ้ไม่น่าหลุดคดีนี้
เพราะมันกระทบต่อภาพลักษณ์ตำรวจและประเทศไทย กูทำเอง กูถามมึงหน่อยมึงบ้าเปล่ามึงเป็นระดับผู้กำกับนะ ทีนี้ทำไมอะไอ้คลิปยังหลุดมามันหลุดมาก็เพราะมันทะเลาะกันในโรงพักง่ายๆสั้นๆ
เชื่ออะไรดราม่าที่จะมาโอ้ยร้องขอชีวิตนะ
ช่วยผมด้วย ไม่มีหรอกครับ
ผมดูแล้วเลยเนี่ยไอ้โรงพักเนี่ยมันทะเลาะกัน
ภายในโรงพักทะเลาะ กันมันจะล้มไอ้โจ้อืม

ถ้าเลี้ยงลูกน้องดีคลิปนี้ไม่หลุดมา

ประการที่สอง ไอ้โจ้ทำอย่างนี้จนเป็นนิสัย

ถ้าเกิดสั่งลูกน้องไอ้ลูกน้องมึง

มันเลยต้องไปทำให้ความเป็นธรรม

ถ้าเกิดมึงไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
โดยส่วนตัวผมผมเชื่อว่านี่ไม่น่าจะรอด

ไม่มีมันมาซิดีกว่า

มันหนึ่งภาพลักษณ์ของตำรวจ นะ อืม

หรือว่ามันโดนจับได้ผมไม่รู้นะ

เพราะว่าหลักฐานในกล้องวงจรปิดเนี่ย

แล้วก็เชื่อว่าพบตรจะไม่ปล่อยให้ภาพลักษณ์องค์กรตำรวจเสียหาย

ด้วยการลงโทษหรือว่าดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด

เราไปคุยกับอดีตรองภูมิกับการตำรวจสันติบาลนะครับ

ถ้าฟังจากคำสารภาพของอดีตภูมิกับโจ้

เหมือนกับสคริปต์ละครเรื่องหนึ่ง
คนเขียนบทต้องการให้ผู้ร้ายกลายเป็นฮีโร่

แล้วได้สิทธิพิเศษมากกว่าผู้ต้องหาคนอื่น
ตั้งแต่การต่อรองในการมอบตัว
ต้องมาคนเดียวใส่ชุดเครื่องแบบ
ตำรวจห้ามพกอาวุธปืน
ประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ย
จะเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปได้อย่างไร

อันนี้นายสันทนะบอกนะฮะ

อย่างเช่นต้องการให้อดีตภูมิกับโจ้

แล้วอดีตภูมิกับโจ้ก็ยอมรับผิดคนเดียว
เพื่อให้จบที่ตัวเองเข้าข่าย

ถามว่าคดีนี้อดีตภูมิกับโจ้จะรอดไหม
หากมีการต่อสู้คดีในชั้นศาล

ไม่ได้รีดทรัพย์ผู้ต้องหาคดียาเสพติด

แล้วพาส่งโรงพยาบาลหลังเกิดเหตุ

แต่อย่าลืมว่าเหตุการณ์ในคลิป

แม้จะเชื่อว่าไม่มีเจตนาทำให้ถึงตาย

มีทั้งชอบโชว์ออฟ

แต่ทั้งหมดนี้หากมีคนคอยช่วยเหลือ
บอกตรงว่าคงจะลำบาก
เพื่อนเขากับเขานะเขาบอกผมไม่อยากคบอะเพราะไอ้นี่มันลักษณะมันเป็นคนแบบมันชอบโชว์
ไปไงถูกไหมมันก็เลยไม่ทำ
คนฟังเราผู้ชมอะนะมันก็ละครอะเมื่อคืนอะเอามันละครแล้วกัน
ออกมามอบตัวดีกว่านะเพื่อมันจะได้ขี้คาย
แต่พอสถานการณ์อย่างนี้เขาก็มาจริง
แต่มาจริงเขามาเขามาเขามาคนละบทไงใช่ไหม
สคริปต์ที่มันออกมาแล้วการที่เขาพูดคุยคือตอนนี้เขาจะมองฝั่งเดียวแล้ว
ผมก็เรียกเขาว่าเขาคือโจ้หัวจ่ายคำนี้ที่ทำไมผมพูดย้ำตลอด
ก็การทำงานเขาเป็นลักษณะนั้นไงเขาเป็นคนเคลียร์ใช่ไหม
เคลียร์งานเคลียร์ผลประโยชน์ให้กับผู้บัญชาระดับสูง
แล้วไม่มีใคร เชื่อถือหรือศรัทธานะ
จะต้องถูกจดจ้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลของคดีในช่วงต้นเนี่ยนะ
ผมเชื่อว่ามันก็หรือเรื่องการประกันตัวนี้ผมไม่ได้ไปก้าวร่วง
ใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าท่านก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะ
ถ้าหากปล่อยตัวเขา ก็ทางคุณสันทนาบอกว่า
คดีนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะครับเป็นคดีที่น่าจับตา
นะวงการตำรวจก็ถือว่าสั่นสะเทือนทีเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคดีนี้นะครับ
คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะมีพระรูปหนึ่ง
เดินทางไปที่สพนครสวรรค์นะคะ
ก็ไปถามว่าเออท่านมาทำไมครับบอกว่าอยากมาให้กำลังใจอดีตผู้กำกับโจ้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะใช่ค่ะเป็นพระวัดพัทรสิทธานามในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ครับชื่อพระอานนท์ค่ะมาให้กำลังใจที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
คือเอาอาหารมาแจกจ่ายให้กับตำรวจด้วยแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
ตั้งใจเลยนะวันนี้อัตมาตั้งใจมากที่เดินทางมาให้กำลังใจอดีตผู้กำกับโจ้
หลังจากที่ติดตามข่าวมาตลอดอาตมาประทับใจเพราะผู้กำกับโจ้เป็นลูกผู้ชาย
เชื่อว่ามีการรีดไถเงินเกิดขึ้นส่วนเรื่องการทำร้ายผู้ต้องหาหรือเอาถุงไปคลุมหัวผู้ต้องหา
อัตมามองว่ามันอาจจะรุนแรงเกินไปทำให้เกิดความผิดพลาดจนถึงแก่ชีวิต
แต่มาเป็นกำลังใจให้ในวันนี้เพราะผู้กำกับโจ้กลับมามอบตัว
ซึ่งจากการที่ฟังสัมภาษณ์ของผู้อำกับโจ้เมื่อวานนี้ที่บอกว่าอยากจะฆ่าตัวตาย
แต่พอผู้ใหญ่บอกว่าให้กลับมามอบตัวผู้กำกับโจ้ก็กลับมามอบตัวสู้คดี
แล้วบอกว่าลูกน้องไม่ผิดตัวเองผิดเพียงคนเดียว
เพราะเป็นคนสั่งจะติดคุกตลอดชีวิตก็ยอมก็เลยทำให้อัตมารู้สึกว่า
เจตนาจริงแล้วของผู้กำกับโจ้นั้นไม่มีเจตนาทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตค่ะ
ลองฟังเสียงหลวงพี่หน่อยแล้วกันค่ะ รู้จักกับผู้กำกับโจ้เหรอ ไม่รู้จัก แต่ว่าจะมาให้กำลังใจให้กำลังใจ มันจะเป็นการสวนกระแสสังคมหรือเปล่าคะ สวนก็สวน ทำไมถึงอยากให้กำลังใจผู้กำกับ ให้กำลังใจไม่อยากให้ผู้กำกับฆ่าตัวตาย ไม่อยากให้คิดมาก ค่ะเท่านี้แต่ว่า แต่ไม่ได้เห็นด้วยหรือเห็นด้วยกับวิธีการซ้อมทร
การทรมานผู้ต้องหาไม่เห็นด้วย การทำผิดกฎข้อกติกาก็ไม่เห็นด้วย แต่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ทำเพื่อประชาชน ปราบปรามยาเสพติดปราบปรามอาชญากรรม
ปราบปรามอาชญากรมันเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราชต้องทำ
ผู้เสียชีวิตก็เป็นนักค้ายาเป็นพ่อค้ายา
ไม่ใช่เป็นผู้บริสุทธิ์ถ้าหากว่าผู้กำกับเนี่ยไปจับแม่ค้าขายปลา
ขายผักในตลาดมารีดเอาเงินอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นบัญญินอย่างเงี้ย
อย่างเงี้โอเค แต่ผู้กำกับไม่ได้เป็นอย่างบัญญินเนี่ย
ใช่ไหม สรุปว่าหลวงถ้าถ้าอาจารย์เห็นด้วยกับการซ้อมทรมานในการคุมคุม

หลังจากที่พระรูปนี้มาให้กำลังใจก็กลับไปนะคะ
ทีมข่าวก็สงสัยว่าเอ๊ะท่านเดินทางไปไหน
ท่านไปให้กำลังใจครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อหรือเปล่าหรือยังไง
อืมก็เลยไปดูที่ไปตามหาว่าท่านอยู่ไหนนะคะ
ก็ไปที่วัดค่ะไปถามหาข้อเท็จจริงด้วยแหละ
ที่วัดพัทรสิทธารามในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ไปเจอกับผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะก็กำลังไปสอบถามกรณีนี้อยู่เหมือนกันพอดีเลยว่า
ทำไมอยู่อยู่พระอานนท์ถึงไปที่กองบังคับการแล้วก็เหมือนแบบ
ไปให้กำลังใจภูมิกับโจ้ พระอานนท์ก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จัก
หรือว่าเคยเจออดีตผู้อำกับโจ้มาก่อนเลยจริงจริงแต่ก็คือติดตามข่าวมาตั้งแต่แรก
แล้วก็อยากให้กำลังใจเพราะไม่อยากให้ฆ่าตัวตายค่ะ
ก่อนที่จะมอบตัวเนี่ย ผู้กำกับโจ้เนี่ยโทรมาปรึกษาท่าน
ว่าจะฆ่าตัวตายจะไม่มอบตัวท่านก็เลยบอกว่าอ้าวจะไปฆ่าทำไมมันไม่เกิดประโยชน์
กลับมาเถอะมามอบตัวสู้คดีผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปถูกตามถูกผิดตามผิดอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิกับโจ้ก็ยอมมามอบตัวแล้วก็ส่งตัวไปที่กองปราบไปแถลงเมื่อคืนนี้
นั่นแหละ ทีนี้ไอ้ฉันเนี่ยติดตามข่าว ฉันก็เลยนึกสงสารว่าพูดกับ ก็คือเรา
เขาก็พูดกระโชคว่าเขารับคนเดียวเขารับคนเดียวลูกน้องไม่ผิด
ลูกน้องน่ะทำตามคำสั่งเขา เออทุกอย่างเขารับผิดหมดขอรับผิด
เขาไปคิดน้อยใจเกิดสารตัดสินมา
ตัดสินติดคุกตลอดชีวิตออกจากตำรวจอย่างเงี้ยกลายเป็นนักโทษ
ลายเป็นผู้ต้องหาเงี้ยฆ่าคนตาย หลวงพ่อคะจริง ๆ ตอนที่ไปเมื่อสักครู่อยากจะเจอหน้า ฉันเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้เป้าจุดประสงค์นะเพียงอยากให้กำลังใจว่าให้มีกำลังใจเนี่ยสู้ชี
ส่วนทางด้านของพระมหาไฮธรรมเมธีผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
ให้ข้อมูลนะคะว่าก็สอบถามพระอานนท์แล้วเหมือนกัน
ซึ่งพระอานนท์ก็ยืนยันเจตนาว่าต้องการแค่ไปให้กำลังใจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลหรือว่าตัวอดีตผู้กำกับโจ้แต่อย่างใด
ซึ่งมันก็มีคำถามแหละค่ะว่าท่านนี่เหมาะสมไหมกิจของสงฆ์หรือเปล่าทำได้หรือไม่ได้
ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดตอบว่ายังไงลองไปฟังนะคะ
มันก็คือสิทธิขั้นพื้นฐานของในหลักการของประชาธิปไตยอยู่แล้วว่า
คนที่จะแสดงความคิดเห็นก็ได้ทั้งเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
แต่ท่านก็มองในมิติของท่านที่ว่าเอาละในเมื่อเขาไม่ฆ่าตัวตาย
แต่ก็นี่แหละฮะแม่เมื่อสักครู่จะดูภาพ
ก็ท่านจะออกไปไหนมาไหนนอกวัดท่านก็ใส่หน้ากากอนามัยให้แน่นหนาหน่อย
ถูกต้องหน่อยต้องคลุมถึงจมูกแล้วก็ปิดลงมาถึงคางนะคะ

บางทีญาติโยมเขาก็ไม่ได้เข้ามาที่วัดพระเองก็จะออกไปนอกวัดก็ต้องระวังนะฮะ
ช่วงนี้โควิดนะครับทุกผู้ชมครับดูมุมนี้หน่อย
คือเสียงของผู้ต้องหาใช่ไหมที่ท่านจะต่อโทรศัพท์มันติดขกติดขัด
ก็เลยต้องมีนี่ฮะตำรวจหญิงนายหนึ่งมาช่วยจับโทรศัพท์จ่อไว้กับไมค์ตรงโต๊ะแถลงข่าวให้
ก็จนจบสิ้นแถลงข่าวอะคุณรัชพร ค่ะ ในมุมของการแถลงข่าวของผู้ต้องหาของอดีตภูมิกับโจ้ก็ว่าไปนะ
แต่นี่สวยทะลุแมสออกมาเลยตำรวจหญิงนายนี้นะครับ
คนวันนี้โอ้โหไปดูกันไปส่องไอจงไอจีติ๊กต๊อกอะไรของผู้หมวดท่านนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
ชื่อไวกิ้งนะชื่อเล่นชื่อไวกิ้ง อ่าน้องไวกิ้ง นี่ฮะ ชื่อเล่นชื่อหมวดไวกิ้ง ค่ะ
รู้จักส่วนตัวเหรอคะเรียกน้อง อ๋อแม่คุณวัยเหมือนกันเนาะ วันนี้ผมสัมภาษณ์มาแล้ว
หมวดบอกเรียกน้องไวกิ้งก็ได้เพิ่งอายุยี่สิบสามเองนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาย้อนไปดูตอนนั้นก่อน
ว่าทำไมผู้หมวดไวกิ้งเนี่ยถึงต้องมาถือโทรศัพท์แบบนี้

ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ ตั้งครับ ผมไม่ขอขออนุญาตให้การในชั้นศาลขออนุญาตค่ะ
แต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ
แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง

แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่า
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับเขาจะใช้ไมโครโฟนก่อน
แล้วเสียงมันเหมือนกับมันหอนมันตีอะ
คือเข้าใจว่าทางห้องที่ให้ตัวผู้ต้องหาเนี่ย

เขาน่าจะเปิดทีวีแล้วก็ฟังเสียง

แล้วพอโทรศัพท์เข้าไปเพื่อจะให้คุย
แล้วมันเนี่ยเสียงโทรศัพท์กับเสียงทีวีมันตีกันไปหมด
จริงคราวหน้าดิฉันแนะนำแบบพวกวีดีโอคอลอะไรแบบนี้นะคะ
พวก video conference อะไรอย่างนี้แล้วก็ปิดกล้องเอาก็ได้อะ

โจ้ปิดทีวีก่อนฟังเสียงจากโทรศัพท์อะไรประมาณอย่างนี้
แต่ไม่เป็นไรตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดมุมบรรยากาศตรงนี้ขึ้นมา
นะฮะผู้หมวดหญิงนายนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ในห้องแถลงข่าวเนี่ยนะฮะอยู่ใกล้ท่านผบตรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือร้อยตำรวจโทยิง พัศยาเริกรัฐหรือว่าหมวดไวกิ้ง
อ่าชื่อเล่นชื่อไวกิ้งนะครับปัจจุบันเป็นนายตำรวจติดตาม
พลตำรวจรียิ่งยศเทพจำนงโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ก็เลยเดินทางไปในที่แถลงข่าวด้วยหมวดไวกิ้งเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจนะฮะ
ค่ะรุ่นเจ็ดสิบสองนะครับความสามารถหลากหลายมากนี่
พูดได้สามภาษาอืมไทยอังกฤษจีนนะร้องเพลงเก่งด้วยค่ะ
ได้ทุนไปเรียนที่ไต้หวันด้วยนะครับเปิดช่องยูทูปด้วยนะ
อ่ามีคัฟเวอร์ลงช่องเรื่อยนะฮะติ๊กต๊อกก็มีไอจีก็มี
เฟซบุ๊กก็มี เล่นกีต้าด้วย ส่วนมากจะร้องเพลงสากล โอ้โห ค่ะ
ลองฟังหน่อยไหม
ต่อไป
ร้อยตำรวจโทยิงพัทรัสยาเริกรัฐนะฮะชื่อเล่นชื่อ
ไวกิ้งหมวดไวกิ้งนะครับปัจจุบันอายุยี่สิบสามปี นี่ ค่ะ

ขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะว่าเออโอ้โหเป็นยังไงบ้างฮะเนี่ย
ตอนนี้คนเข้าไปส่องเต็มเลยเฟซบุ๊กก็มีใช่ไหมนี่หน้าจอ
เราเปิดวาร์ฟเหรอคะ อินสตาแกรมก็มียูทูปก็มีนะ
ติ๊กต๊อกน่าจะมีแหละมั้งนะท่านผู้ชมครับคือ
หมวดไวกิ้งอ่าหมวดไวกิ้งเนี่ยบอกว่าผมถามว่าเอ๊ะ
เหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น อ่าอันนี้ติ๊กต๊อก ค่ะ
เต้นเต้นผู้หมวดบอกชอบเต้น อ๋อ อันนี้ร้องเพลง
ผู้หมวดอายุเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบสามปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะฮะ
ยังไงนะคะตกลงเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นมันเลยเกิดเป็นประเด็นผู้หมวดไวกิ้งขึ้นมา
คือช่วงแถลงข่าวเนี่ยหมวดไวกิ้งบอกว่ามันค่อนข้างกระชั้นชิด
มันมีปัญหาติดขัดด้านเทคโนโลยีก็เลยตัดสินใจใช้วิธีนั้นนั่นแหละ อืม
เอามือถือเนี่ยเปิดลำโพงแล้วก็จ่อกับไมค์ตรงจุดแถลงข่าวอ่า
ถามว่าเมื่อยไหมก็ก็ไม่รู้สึกเมื่อยอะเพราะมันก็ไม่ได้ถือว่านานมากอะ
ประมาณสักยี่สิบนาทีได้ก็พอทนไหว ส่วนที่สังคมออนไลน์เนี่ยโอ้โห
ไปแชร์รูปนะไปตามดูตามโซเชียลต่างเนี่ย
หมวดไวกิ้งบอกว่ายอมรับว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่รู้ข่าวเลย เพราะพอกลับถึงบ้าน
แถลงข่าวเสร็จเสร็จงานกลับถึงบ้านมันก็ดึกแล้วรีบเข้านอน
เช้าก็มาทำงานตามปกติพอมารู้ข่าวนี้ตกใจมากว่าโอ้โห
ทำไมคนสนใจมากขนาดนี้แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ปฏิบัติตามหน้าที่ตามปกตินั่นแหละ
หมวดไวกิ้งบอกว่างานอดิเรกที่ชอบนะครับก็คือชอบร้องเพลงนะ
ดนตรีด้วยอ่านหนังสือด้วยเลือกเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจ
เพราะว่ารู้สึกชื่นชอบอยากเป็นตำรวจหญิงรู้สึกว่าเท่ดี
ไม่ไม่เมื่อยค่ะแป๊บเดียวค่ะ จริงๆยอมรับไม่ค่อยติดตามเลยค่ะ
เพราะว่าพอเมื่อวานนี้แถลงข่าวเสร็จก็ค่อนข้างดึกแล้วค่ะ แล้วก็ถึงบ้านดึกแล้วก็พักผ่อนเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็มาทำงาน ไม่ค่อยได้เปิดดูโซเชียลมีเดียค่ะ ก็ตกใจตกใจเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะอะไรขนาดนั้น เพราะเราก็ทำตามหน้าที่ตามปกติอะ
เพราะว่าพอมันติดขัดหรืออะไรเราก็อยากจะให้มันราบรื่นไปค่ะ
ก็เลยแก้ไขปัญหาไปก่อนค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ทำงานก็ปกติเหมือนคนทั่วไป
วัยรุ่นทั่วไปค่ะ ก็เดินเล่น ถ้าไม่มีโควิดก็เดินเล่นเที่ยวห้างอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เล่นดนตรีเต้น TikTok บ้างแล้วแต่อารมณ์
ตอนเด็กก็ มีความชอบอะไรที่มันท้าทายบูบูอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นแบบผู้หญิงแบบ girly เท่าไหร่
ก็จะชอบ กรรมแล้วก็มองว่าเท่จังอาชีพนี้
ถึงแม้ว่า คนอาจจะไม่พอใจบ้างแต่เราก็เข้าใจได้ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่กระทบกับสิทธิของประชาชน
นี่เห็นมุมจอเล็กเล็กไหม มุมจอเล็กเล็กตรงไหนคะ
ตรง ตรงภาพของหมวดไวกิ้ง โอ้ย โอ้โหคุณภาคภูมิ
เล็กขนาดนี้ตัดออกเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องมีนะ ขอบคุณครับ
มองแทบไม่เห็นเลยค่ะ เออผมก็ก็เลยถามคำถามแทนหนุ่มหลายหลายคน
นะว่าผู้หมวดผู้หมวดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
สถานะผู้หมวดบอกดูในเฟซบุ๊กเลยค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งสิงหาคมนะคะ
นี่มีแฟนแล้วผู้หมวดมีแฟนแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ค่ะ
อ่าก็เป็นสีสันบรรยากาศอย่างหนึ่งอะนะจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เมื่อวานคนถามเยอะไงหมวดผู้หญิงคนนี้เป็นใครเอาหาคำตอบมาให้แล้วกันนะคะ
แต่ว่าแน่นอนว่าคดีหลักประเด็นหลักเรื่องของอดีตผู้อำกับโจ้เนี่ยเราตามต่อแน่นอน
ไม่ทิ้งแน่นอนว่าสรุปแล้วผลสรุปมันจะออกมาเป็นยังไง